กับผมนายสรัญวุฒิสรันเกต สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
จังหวัดอุตรดิตถ์พรรคเพื่อไทย เอ๊ะท่านนายกอย่าเพิ่งลุกไปไหนนะครับ
กรุณานั่งฟังก่อนสิครับหนีเลยเลย โอ้โหไม่ฟังของที่ดีเลยเหรอนายก
ไม่ต้องมาโบกมือหรอก กราบเรียนนะครับวันนี้ผมขออนุญาตนะครับ
การอภิปรายครั้งนี้ผมมีใบเสร็จหลายใบเลยนะครับ
แล้วผมจะแฉ ให้รู้ว่าคนที่บอกว่าไม่รับเงินชั่วเนี่ย
มันจริงหรือหนีเลยเสียดายจังเลยครับท่านประธานครับ
และผมจะขออย่างเดียวนะครับท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ
กรุณาอย่าประท้วงเลยนะครับ ผมได้เวลาสองชั่วโมงที่คุยกันไว้
แต่ว่าฝ่ายที่เขียนไปถึงประธานบอกว่าเหลือชั่วโมงเดียว
ผมคิดว่าน่าเสียดายนะครับถ้าใครกดเวลาผมเนี่ย
ประเทศไทยจะไม่ได้ฟังความจริงเลยไม่รู้ว่าใครมีอิทธิพลไปกดเวลาผม
ฟ้องพี่น้องประชาชนด้วยเลยนะครับ คนอื่นพูดตั้งสองสามครั้งสองสามชั่วโมง
ยังพูดได้ทำไมผมต้องกดเวลา นี่กราบเรียนเลยนะครับ
ผมไม่พอใจมากเลยนะฮะใครก็ตามที่อยู่เบื้องหลังตรงนี้
พี่น้องประชาชนฟังนะครับ มีคนกดเวลาสลันวุฒิสลันเกตคนนี้
ท่านสรวุฒิครับตอนนี้เป็นห่วงเวลาอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล
ส่วนอภิปรายไม่ไว้วางใจภายในพรรคท่านไปคุยกันเองนะครับ มันเจ็บปวดนะครับพี่น้องครับ
กราบเรียนท่านประธานด้วยนะครับ และผมจะทำหน้าที่สสปวงชนชาวไทยให้ดีที่สุด
ภายใต้ข้อจำกัด ที่มีสภาเป็น สภาที่เรียกว่ามีรัฐธรรมนูญฉบับโจร
นะร่างไว้ทำให้สภาถูกกดทับ เป็นเผด็จการสืบทอด
นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับพี่น้องประชาชน ขึ้นเลยครับท่านท่านประธานครับ
ช่วยขึ้นจอด้วยครับ ประธานครับ ประท้วงครับข้อ หกสิบเก้าครับ
ประท้วงอะไรครับ ข้อหกสิบเก้าครับรัฐธรรมนูญโจรครับ
เอาถอนเลยครับ เพื่อไม่เสียเวลาครับถอนเลยครับ ถ้ารัฐธรรมนูญโจร

ก็มันป้นมานี่ครับจะเรียกว่าอะไรล่ะครับ
ท่านสรวุฒิถอนแล้วนะครับแต่ก็ระมัดระวังหน่อยนะครับ
เดี๋ยวมีการ ประท้วงกันบ่อยเสีย เวลาท่าน ครับเชิญครับ ครับถอนเลยครับเคารพ ท่านประธานครับ
เอาละครับขึ้นจอเลยครับผมอยากจะบอกว่าวันนี้ประเทศไทย
อยู่ในสภาพที่เขาเรียกว่าบ้านเก่าเสาซุด มันซุดไปหมดแล้ว
มีเสาอยู่เก้าต้นใหญ่ๆหลักๆดังต่อไปนี้

หกปีที่เผด็จการประยุทธ์ ล้มล้าง ประชาธิปไตย
แล้วก็ล้มเหลวในทุกด้าน ท่านประยุทธ์ผลาญเงินกว่า
ยี่สิบสาม ล้านล้าน โดยเฉพาะผลาญงบกลาง
ผมเรียกว่างบลึกลับซับซ้อน มันลึกลับมากเลยนะครับ
บตัวนี้ตรวจสอบไม่ได้จ่ายอะไรก็ไม่รู้

ก็ไม่มีตังค์จะช่วยน้ำท่วมก็ไม่มี
แต่ไปซื้ออย่างอื่นที่ไม่จำเป็นทั้งอาวุธทั้งอะไรต่างซื้อได้
พี่น้องเอ้ยเจ็บปวดจริงๆและเอื้อเจ้าสัวมากที่สุด
เจ้าสัวรวยจนจุกเลยครับพี่น้องครับรวยจนจุกเลยนะครับ
ขณะเดียวกันโกงมากที่สุดที่ไทยรัฐเคยลงว่า
พุ่งถึง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นี่คือความเจ็บปวดของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ
ผมไม่สงสัยว่าทำไมนายกเพ่นหนีทนฟังไม่ได้เลย
ไปนั่งดูในทีวีก็ยังดีท่านนายกครับ เศรษฐกิจไทยวันนี้พังพินาศ
คนจนทั้งแผ่นดิน เห็นไหมครับ
พอแจกเงินแจกทองไปรอกันน่าสงสารน่าสงสารจริง
ผมสาธุอยากให้พวกคุณเนี่ยไปรอแจกเงินอย่างที่เขาทรมานตกระกำลำบากกันบ้าง
และยิ่งกว่านั้น คนจนพุ่งสูงที่สุดเป็นประวัติการ
วันนี้ทะลุเลยสิบห้าล้านไปแล้ว เลยสิบห้าล้านคนไปนานแล้ว
ยิ่งกว่านั้นนะครับหนี้ครัวเรือนหนี้ครัวเรือนพุ่งสูงกว่าหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
พุ่งเกินกว่าหนึ่งร้อยได้ยังไงครับเพราะคุณเอาตัวเลขเฉพาะในระบบ
และมีการตกแต่งตัวเลขบอกแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์โถ่เอ้ย
มันบ่แมนมันบ่ใช่มันจุ พี่น้องครับ วันนี้
หนี้ครัวเรือนสูงขนาดนี้เขาเรียกว่าหมดแรงซื้อ เศรษฐกิจจะทรุดจะพังพินาศอยู่ในสภาวะที่เขาเรียกว่าเงินฝืด
ไม่มีเงิน รัฐบาลสำเนียกไปด้วยนะครับ ยิ่งกว่านั้นนะครับ
วันนี้คนเป็นหนี้ฆ่าตัวตายกันเป็นเบื่อ ฆ่าตัวตายมากที่สุดในประวัติการ
นี่แหละครับผลงานของคนชื่อประยุทธ์จันทร์โอชา และวันนี้นะครับ
บ่อนเพิ่มมากที่สุดเป็นบ่อนอิทธิพล เขาบอกว่ามีทอทหาร นะมีปอปาอยู่เบื้องหลัง
ผมไม่บอกนะครับ เคารพท่านประธานไม่เอ่ยชื่อจริงทอทหารนี่คือทหาร
แต่ปอปานี้ไม่เอ่ยชื่อ แล้วก็ยาเสพติดระบาดหนักสุด
เป็นความจงใจมอมเมาประชาชนให้ติดยาเสพติดหรือเปล่า จะได้ไม่ต้องออกมาเรียกร้องประชาธิปไตย
มันใจดำจริงนะครับขึ้นชาร์จต่อไปเลยครับ
นี่นะครับ วันนี้เสาบ้านนะฮะ เก้าต้นเนี้ยเสื่อมสุดหมดเอาต้นที่หนึ่ง
ที่ผมบอกเอาละผมจะข้ามไปท่านบอกไม่ให้เรียกรัฐมนตรี
กดดันประชาชนเอามาถือครอง นะสุภาพก่อนสุภาพหน่อยนะครับ
เป็นพระเด็จการสืบทอด ผมเรียกว่าอะไรไหมครับ
พระปลอม ทำไมเรียกว่าพระปลอมนะครับ การปลุกเสกเนี่ยมันต้องผ่านพิธีการที่ถูกต้อง
อันนี้ไปปลูกกันเองใช้ผีปลูกด้วย
มันจะขลังได้ยังไงฮะนี่คือรัฐมนูลที่เสื่อมสุด
มันต้มคนทั้งโลกแต่ว่าต้มคนไทยทั้งประเทศ
ที่เขาฝ่ายประชาธิปไตยไม่ได้
อันที่สองเสาต้นที่สองเขาเรียกว่านิติบัญญัติ
เป็นไงฮะสมาชิกในสภาวันนี้เรานั่งกันอยู่เนี่ยเต็มพืชเลย
พอจะยกมือแก้ลำนูนเป็นไงครับไปไม่เป็นเลย
ต้องมีสวแปดสิบสี่แล้วก็ไปอาศัยเสียงสว
มันเป็นไปไม่ได้มันถูกทำหมันมันถูกตอน
ตายตั้งแต่ยังไม่เกิด นี่คือความจริงประเทศไทย
ดังนั้นสภาแห่งนี้ข้อจำกัดเยอะเหลือเกิน เยอะเหลือเกิน
พี่น้องประชาชนเอ้ยสงสารสอสอธนาอย่าไปกล่าวหาเขาเลย
แน่จริงให้อำนาจหน่อยสิกูจะสั่งปลดนายกเดี๋ยวนี้เลย
นี่คือสลันวุฒิสลันเกตอยากจะบอกความในใจของสสในสภาแห่งนี้
พี่น้องครับ มาดูเสาต้นที่สามเขาเรียกว่า ฝ่ายบริหาร
ล้มเหลวอย่างที่ผมอ่านไปเมื่อสักครู่นี้ขี้เกียจอ่านเลย
รำคาญเจ็บปวดมากแทนพี่น้องประชาชน
เห็นทีไรมันเจ็บปวดทุกทีนะฮะ
เสาต้นที่สี่เรามาดู ศาล องค์กรอิสระเป็นยังไงครับ
โอ้โหวันนี้ศาลนี่รู้สึกว่าบางครั้งนี่ต้องดูว่า
ธงจะไปทางไหนนะขออนุญาตนะสารดีๆก็มี
ด้วยความเคารพนะขอประธานอภัยไม่ใช่สารทุกคน
แต่วันนี้ องค์กรอิสระมันสั่งได้ นี่คือสิ่งที่เสาต้นที่สี่ ท่านประธานครับท่านประธานนะ

บูลนิติตะวันสมาชิก
สภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐ

ผมประท้วงตามข้อบังคับข้อที่หกสิบ

เนื่องจาก ข้อที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดการอภิปรายไม่วางใจนั้น
แม้จะยกเว้นในข้อที่หกสิบเก้านะฮะก็ยกเว้นในส่วน
ที่วักแรกในเรื่องการนำเอกสารต่างๆมาแต่ไม่ได้ยกเว้นในวรรคที่สอง
ซึ่งห้ามผู้อภิปรายแสดงกริยาหรือใช้วาจา
อันไม่สุภาพใส่ร้ายเสียดสีบุคคลใด
แต่เมื่อกี้ผู้อภิปรายนะฮะ

ก็ไม่สุภาพในหลายหลายตอนแต่ว่าท้ายสุดไปเอ่ยถึงเรื่องศาลนั้น
ก็ถือเป็นบุคคลอื่นเป็นการไปเอ่ยโดยไม่จำเป็น
ไม่ได้อยู่ในประเด็นที่อภิปรายไม่ไว้วางใจคณะรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีนะฮะ
ดังนั้นผมขอให้อนุญาตให้ท่าน ประธานโปรดวินิจฉัยด้วยว่า
ขอให้ผู้อภิปราย อย่าออกนอกผิดข้อบังคับตามที่ผมได้เสนอมาครับ
ครับผมวินิจฉัยนะครับว่า
เรื่อง การแสดงออกของท่านสลันวุฒิก็เป็นปกติของท่าน
เพียงแต่ว่า ผมก็ได้ฝากท่านไปแล้วล่ะครับว่า
ขออยู่ในกรอบนะครับ เรา
เราคงจะไปบังคับกันให้ให้พูดเหมือนกันคงไม่ได้
แต่ขอแต่อย่าให้มันเป็นการใส่ร้ายเสียดสี
และก็การกล่าวถึงบุคคลภายนอก
เอาเฉพาะที่มันจำเป็นจริงโดยเฉพาะองค์กรข้างนอกนะครับ
เชิญท่านสรันวุฒิอภิปรายต่อเลยครับ

ท่านดูในสไลด์นะครับจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมรถถังมันหนัก
หนักกว่าประชาธิปไตยเอียงกระเท่เล่จนประชาธิปไตยจะหกล้มตีลังกาหมดแล้ว
ท่านดูในชาร์ตนะครับ ยิ่งกว่านั้นนะครับศาลไทยกับศาลที่อเมริกาต่างกันมากเลย
เวลา ทรัมป์เนี่ยเขาแพ้เลือกตั้งเขาไปสั่งศาลบอกว่าเฮ้ยประกาศใหม่ให้อั๊วชนะเว้ยครับ
ศาลไม่เอาด้วยเว้ยแต่ประเทศไทยมันบ่แน่นะครับผมไม่ได้ก้าวล่วงศาลนะครับ
มันบ่อนแน่มัน ท่านสลันวุฒิครับประท้วงกันแล้วครับ
เชิญท่านไพบูลย์ครับ ขอบคุณครับท่านประธาน ผมไป บูลนิติ โอ้ เจ้าประจำเลยรายนี้
เชิญท่านไปบุญ ขอบคุณมากให้ผมได้พัก นี่ขอโทษประธานนะ
ต้องตัดเวลาด้วยนะครับตอนประท้วงห้ามนัดผมนะครับ
ตัดเวลาเลยให้เสร็จถึงเย็นก็ได้เอ้าผมจะลากยาว
เชิญท่านภัยบูลประท้วงครับ ครับขอบคุณนะท่านประธาน
ผมก็ขออนุญาต ประท้วงผู้อภิปรายตามข้อที่หกสิบเก้านะฮะ
ก็เช่นเดิมท่านก็อภิปรายฝ่าฝืนข้อบังคับ
แม้จะอุปนิสัยของท่านจะเป็นอย่างไรก็ช่างครับท่านประธาน
การที่ท่านมาอภิปรายในสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ ท่านก็ต้องอยู่ภายใต้ข้อบังคับ
วรรคที่สองครับ ห้ามผู้อภิปรายแสดงกริยาหรือใช้วาจาอันไม่สุภาพ
นิสัยท่านจะเป็นอย่างไรก็ช่างท่านแต่ท่านต้องอยู่ในข้อบังคับ
และประเด็นต่อมาผมขออนุญาตประท้วงท่านประธานตามข้อที่เก้านะฮะ ขอให้ท่านประธาน ควบคุมการประชุมไปตามข้อที่หก
ก็คือตามที่กำหนดไว้ในข้อบังคับ ก็คือท่านประธานได้วินิจฉัยไว้เมื่อตะกี้แล้ว
สลันบุตรอยู่ในกรอบ ของยติ
แล้วก็ยังไม่ได้ผิดข้อบังคับนะครับเชิญท่านสารวุฒิอภิปรายต่อครับ
สาธุ เทวดาฟ้า ดินพระคุ้มครอง ท่านประธานด้วยครับ ขออนุญาตประท้วงท่าน ประธานครับ ขออนุญาตประท้วงท่านประธานครับ
คำวินิจฉัยของประธานถือว่าสิ้นสุดนะครับผมติดตามอยู่ครับท่านไพบูลย์ครับ
ปล่อยให้ท่านอภิปรายไปก่อนเถอะครับ ผมประเด็นเดียวเรื่องศาลนะ
ไม่อยู่ในยติครับ คือ ถ้าท่าน พูดถึงและไม่ได้สร้าง
ยังไม่ได้สร้างความเสียหายอะไรเราก็ฟังไปก่อนครับนะครับ
ท่านท่านจิรยุครับผมก็วินิจฉัยอย่างนี้แล้วก็น่าจะจบได้นะครับท่าน
คือผม จะช่วยท่านประธาน นะฮะ ฟังแล้วก็ รำคาญจริงๆเลย จะได้ไม่เสียเวลาท่านสราวุธยิ่งมีเวลาน้อย
คือจะเบรกหรือจะประท้วงท่านประธานขออภัยครับ ประธานที่เคารพครับจิรายุห่วงทรัพย์ครับครับ
สมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยในฐานะฝ่ายค้าน
ขอประท้วงท่านประธานตามข้อบังคับข้อเก้าท่านประธานเนี่ยนั่งทำหน้าที่ประเสริฐยิ่งอยู่แล้ว
แล้วมันไตเติลมันเพิ่งเริ่มขึ้นมาก็ประท้วงประท้วง
ก็เลยยังไม่รู้เลยว่าเขาจะกล่าวหาอะไรท่านประธานต้องควบคุม
ลุงไพบูลย์นิติตะวันพรรคพระพุทธเจ้านะครับว่าอย่าขึ้นบ่อย
ชาวบ้านเขารอฟังอยู่ รำคาญ ครับ ครับ ผมก็ได้
วินิจฉัยท่านภัยบูลไปแล้วนะครับท่านก็ขอให้ฟังกันไปก่อน
เชิญท่านสลันวุฒินะครับ เชิญครับ ขออนุญาตเข้าเสาต้นที่ห้าเลยนะครับ
เขาเรียกว่าชาติ วันนี้ชาติเป็นยังไงบ้างครับ
ชาติเป็นของใครเป็นของประชาชน ผู้มีอำนาจต้องทำให้ประชาชนรักชาติ
อย่าให้ประชาชนมีความรู้สึกว่าชาติเป็นของใครบางกลุ่มบางคน สำเนียกไว้ด้วย
และประชาชนถูกแตกแยกปกครอง อำนาจที่เป็นของประชาชน
ถูกยึดไปโดยรัฐธรรมนูลโดยเผด็จการสุภาพที่สุดแล้วนะครับ
ดูเสาต้นที่ห้านะครับ ต้นที่หกเศรษฐกิจวันนี้เป็นไงครับ
พังพินาศยับเยิน คนไปต่อคิวนะครับน่าสงสารน่าเห็นใจมาก
บริหารประเทศยังไง ผมขอเปลี่ยนไปพวกผู้มีอำนาจ
แล้วก็ทหารที่ยึดอำนาจไปต่อคิวทนาอยากเห็นเว้ย
และเสาต้นที่เจ็ด มาดูศาสนาสิครับวันนี้เป็นไงครับ
เราทำนุบำรุงดูแลกันดีหรือยัง หรือว่าไปส่งเสริมอย่างอื่น
นี่คือสิ่งที่มันเจ็บปวดนะครับศาสนาของประเทศชาติเรา
เมื่อสักครู่ท่านเห็นผมหลับตาเนี่ยผมนั่งสมาธิ
ถ้าผมไม่ได้สมาธินี่ผมตะบะแตกไปแล้วเจอแต่ประท้วงแบบนี้
นี่นะครับนี่คือสิ่งที่ศาสนาช่วยคุ้มกันเราอยู่
นะรัฐไม่เหลียวแลเท่าที่ควร
เสาต้นที่แปดเขาเรียกสังคมวันนี้เป็นไงครับ สังคมเสื่อมสุดไหม
แตกแยกไหมยาเสพติดระบาดหนักไหมการศึกษาล้มเหลวไหม
ความเหลื่อมล้ำที่สุดในโลก นี่คือเสาต้นที่แปด
ส่วนเสาต้นที่เก้าเก็บไว้ตอนท้ายๆครับ
เก็บตอนท้ายๆ เอาละทีนี้ก็มาดูเรื่อง ที่คนบอกว่า
เออจะไม่เอาเงินชั่วๆไม่รับเงินชั่วๆเสียดายจังเลยหนีไปแล้ว
จะบอกให้ว่าเขารับเงินช่วยยังไง ผมต้องขอบคุณนะครับ
ท่านสมาชิกของพักเก้าไกรที่อภิปรายเรื่องรถบัส
เพียงแต่วันนั้นเนี่ยท่านไม่ได้แฉหลักฐานบางอย่าง
ซึ่งผมจะมาแสดง นะแล้วอยากจะให้คนที่บอกว่าไม่รับเงินชั่วชั่วเนี่ย
มาดูว่าเขารับเงินหรือเปล่า ตั้งแต่มาดูนะครับประเด็นของ
การที่จะมีการรับเงินชั่วขึ้นชาร์จแรกเลยเห็นไหมครับ
โอ้โหมีคนถือปืน ขู่ฆ่าเลยนะครับบอกว่า
มาเฟียทหารขู่ให้ถอนเรื่องที่ร้องเรียน นะฮะ
ถ้าเรื่องที่ร้องเรียนถูกตรวจสอบเมื่อไหร่ เองมีสิทธิ์ตาย
ไอ้คนร้องเรียนต้องหนีตายหัวซุกหัวสุนผมไปเจอตัวจริงมา
ตัวเป็นเป็นเลยมันบอกพี่พี่ยังไงคุ้มครองผมด้วย
เฮ้ยกูยังคุ้มครองตัวเองไม่ได้เลยเพราะกูไม่มีปืนเหมือนเขา
นี่คือความจริงประเทศไทยโอ้โหดูชาติแล้วตกใจเลยนะครับ
อ้าวต่อไป เรามาดูนะครับ
ความเขาเรียกว่าความวัวยังไม่ทันหาย
ความควายก็เข้ามาแทรกมันแทรกยังไงครับ
มันเป็นเรื่องของที่คราวที่แล้วผมเคยอภิปรายเรื่องรถถังเชียงกงยังไม่จบนะ
โอ้โหวันนี้มันมากเลยสารได้เอาใบเสร็จมาให้ดูแล้ว
เป็นขวัญตาเป็นบุญตาพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ
จะได้รู้ว่าความจริงไอ้คนไม่รับเงินชั่วเนี่ยมันจริงหรือเปล่า

สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่าวันนี้ผมจะขอพูดถึงเรื่องกระทรวงกลาโหม
แล้วก็ตัวท่านนายกโดยตรงเลยที่จริงมีหลายกระทรวงนะ
แต่เวลามีจำกัดผมจะข้ามให้เลยเอากลาโหมหน่อเอานายกคนเดียว
ซึ่งมีการจัดซื้อรถบัสประมาณ สี่ร้อยยี่สิบเก้า คัน นะรวมมูลค่า สองพันสองร้อยห้าสิบ ล้านบาท
โดยมีบริษัทชื่อบริษัทอิทธิพรอิมพอร์ตนะฮะฟ้องมาเลยนะครับ
ผมจะได้หลักฐานแฉเลยแฉกลางศาลแฉในสภาอีกรอบหนึ่ง
แบบเดียวกับที่ผมโดนฟ้องในรถถังมันมาก
ซึ่งมีผู้ชนะการประมูลนะฮะทุกครั้งเลยคือบริษัทนี้
เขามีวิธีแยบยนต์ยังไงเดี๋ยวเราตามมาดู
กว่านั้นนะครับเทคนิคในการประมูลทำไงครับ
เรื่องอะไรจะซื้อล็อตใหญ่ละล็อตใหญ่มันต้องผ่านบอร์ดใหญ่
โอ้โหต้องขออนุมัติยากยายแล้วก็สื่อมวลชนจับตา
กู้ซอยล็อตเล็กๆแล้วผ่านสบายสบาย
เช่นจะซื้อห้าร้อยสิบสองคัน ไปแยกเลยนะครับ
ว่าเอาละผ่านเอาประมูลแค่ห้าร้อยคันก่อน
ถ้าอีกสิบสองคันใส่ไปมันจะเป็นห้าร้อยสิบล้าน
ล้านมันเกินมันเกิน
เลยเอาแค่นี้ นี่เทคนิคแต่ก็ถูกจับจนได้
และสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่า ฝีมือดีขนาดไหนรู้ไหมครับ
การล็อกสเปคนี่นะฮะ ทำให้คนอื่นเนี่ยหมดโอกาสเข้ามาแข่งขัน
บริษัทนี้เนี่ยนะฮะ มีฝีมือในการล็อกสเปคที่ถือว่าสุดยอด นะครับ
แล้วการประมูลนะครับไม่น่าเชื่อเลยครับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ
ทำไมใจดำกับประเทศจังเลยใจดำกับงบประมาณแผ่นดิน
รถบัสคันหนึ่งเนี่ยนะฮะ สี่จุดห้า ล้านบาท
ลดให้แผ่นดินแค่ลดให้ภาษีประชาชนแค่หนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งหมื่นเศษโอ้โหมันน่าเกลียดหนึ่งหมื่นกับห้าร้อย
ถ้าจะให้หมื่นเดียวกลายเป็นเดี๋ยวดูน่าเกลียดเอาไปหมื่นห้าร้อยแล้วกัน
กลายเป็นหมื่นกว่าคำว่าหมื่นกว่าหมื่นเดียวกับหมื่นกว่ามันต่างกันนะ
ท่านประธานครับฝากไปถึงคนที่ประมูลด้วยใจดำเหลือเกิน
เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องและถึงนายกแน่นอน
เพราะล็อตนี้มันสองพันกว่าล้านมันไม่ใช่น้อย
และที่ประมูลไปทั้งหมดนี่นะแก๊งนี้นะหมื่นกว่าล้าน
หมื่นกว่าล้านเสียดายถูกกำหนดเวลาจำกัดไม่งั้นจะแฉหมดเลย นะฮะ
แล้วคิดเป็น ศูนย์จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ราคาต่างจากราคากลาง โอ้โหสุดยอดเลยสาธุ
ทำไมเก่งเหลือเกินมาช่วยบริหารเศรษฐกิจให้บ้านเมืองดีหน่อยเถอะหน้าคนแบบนี้
แต่ไม่ใช่เอาเงินหลวงไปประมูลแบบนี้นะนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะฝาก
แล้วก็นอกจากนั้นนะครับ ดูนะครับผมอยากจะบอกให้ว่า
เขามีเทคนิคการเทียบราคายังไงเอ้าขึ้นชัดเลย
คราวนี้ต้องดูในชาร์ตแล้วนะครับเดี๋ยวชาร์ตแรกก่อน ชาร์ตแรกก่อนชาร์ตแรกยังไม่จบ
ดูนะครับ คู่เทียบเห็นไหมครับ
คู่เทียบผัวเมียผัวเมียผัวเมีย
ดูสิครับบริษัทผู้ชนะนะนี่ไงฝั่งผัวนี่ไงชนะ
แต่เมียก็ทำเป็นคู่เทียบไป
โง่ขนาดนั้นปล่อยให้ผัวเมียมาเป็นคู่เทียบเหรอเนี่ย
นี่แหละครับงบประมาณแผ่นดินกระทรวงกลาโหม
ท่านนายกหนีเลยไม่กล้าฟังเลย
แม่เจ็บปวดจริงๆเนี่ยคู่เทียบผัวเมีย
เอาหลักฐานไปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะส่งท่านประธานเลย
อันที่สองมาดูนะครับคู่เทียบการหัวประมูล
เทียบยังไงก็แล้วแต่กี่ครั้งกี่หนก็แล้วแต่
สุดท้ายไอ้บริษัทผัวเมียนี้ก็เข้าวินไปเทียบสองบริษัทสุดท้าย

ผัวขึ้นเมียลงผัวลงเมียขึ้น

นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับประเทศไทย
ฟังชัดๆนะครับนี่มันโกงบ้านกินเมืองกันสุดๆเลย

ดูนะครับล็อกสเปคยังไงรู้ไหมครับ
เทวดาก็เข้าไม่ได้ เช่นการล็อกสเปคของเขานะครับ
รถบัสเนี่ยนะที่เขาเข้าประมูลกันทั้งหมด
ไอ้บัตรนี่มันเอาบัตรที่เป็นรถแหนบ แหนบเนี่ยมันใช้กับรถบรรทุก
สงสารทหารผู้น้อยข้าราชการผู้น้อยจังเลย
มันซื้อแหนบไปรถต่อรถบัสให้เขานั่ง
การทรงตัวก็ไม่ดีนั่งก็แข็งเลย
กินข้าวเสร็จเมื่อเช้านี้พอไปถึงที่ทำงานหิวเลย

ราคามันต่างคนอื่นเป็นล้าน
อย่างโง่นะราคามันต่างกว่ารถ air suspension เป็นล้าน
รถที่ใช้ชัดซีกึ่งประกอบเนี่ย

แต่รถที่ประกอบรถบัสดีเขาเรียกว่า

เป็นชัดซีในตัวที่มาจากบอดี้

แต่มึงเอารถบัตรเนี่ยมาประมูลราคารถโมโนคอก
มันเป็นไปได้ไงระบัดแหนบชัดๆเลย

สองร้อยห้าสิบเอ็ดแรงม้า
ชาวบ้านเขาสามร้อยกว่าแรงทั้งนั้นแล้วเดี๋ยวนี้

ท่านประธานนึกถึงรถสิบล้อไหม

มันช้าจนไอ้พวกโจรเนี่ยขึ้นไปถีบของลงมาจากรถ
นั่นแหละเขาเรียกพยักร้ายไทยถีบ

อันตรายมากเลยสองร้อยห้าสิบเอ็ดแรง

นี่คือสิ่งที่มันเจ็บปวดนะครับ

เข้าไปถึงยูโรไฟล์ยูโรห้าแล้ว

นะแล้วมันสร้างมลภาวะสร้างมลพิษมากเลย

ใครจะประมูลไม่ได้เว้ยต้องมีสิบศูนย์เว้ย

ไม่จำเป็นต้องมีสิบศูนย์ คนที่มี

แอบอ้างสร้างคู่เทียบกำมะลอตัวปลอม

ใช้ผัวเมียใช้พี่น้องกันเหนียว

ดูนะครับเขาล็อกสเปคสามขั้นตอนนะ

เดี๋ยวผมจะแฉให้ดูว่าพอเปรียบเทียบ
รถสามคันแล้วพี่น้องเป็นลมเลย เป็นลมเลยนะเดี๋ยวจะบอกให้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เอาโชว์แผ่นนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวแผ่นนี้ยังอยู่ต่อโชว์ โอ้โห นี่นี่นี่นี่
คู่เทียบระดับหมื่นล้าน โครงการหมื่นล้านหลายกระทรวง อยู่ทาวน์เฮาส์นะ
สองชั้นนะ ชื่อบริษัท Power Plus มาฟ้องเลย เป็นลูกจ้างกรรมการ
ลูกจ้าง นี่ไง แล้วยังมีงบประจำปี หนึ่งพันหกร้อยสิบเก้า ล้านบาท
นี่คือคู่เทียบหมื่นล้าน สงสารพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศที่ตกระกำลำบากยากจน
ไอ้ผลพวกนี้ มันเอางบประมาณเนี่ยไปโกงกินกัน กลับไป เสร็จแล้วก็ตั้งราคากลาง
ราคากลางก็ไปเรียกบริษัทผัวบริษัทเมียบริษัทที่เป็นดอมินีถูกอ้างอิง
เจ้าของบริษัทเขาไม่รู้เลยอย่างเช่นบริษัทเบนท์อย่างเงี้ย
ใหญ่ขนาดเบ้นนี่ยอมเหรอจะมาให้เป็นคู่เทียบ แบบกำมะลอ
ไม่มีใครยอมหรอกนี่ไงเนี่ยมันแอบอ้างกันผมจะบอกให้
ผมไปคุยมาหมดแล้วนะเจ้าตัวบอกเลยยืนยันเลยว่ามันแอบอ้าง
ยิ่งกว่านั้นนะครับพอไปหัวคู่เทียบก็สุดท้าย
ผัวเมียผัวเมียเมื่อสักครู่นี่ไงไม่มีใครสู้เขาได้เลย
อ้าวทีนี้ชาร์ตต่อไป นี่ไงพี่น้องดูนะครับดูรถนะครับ
สามคัน วอลโววอลโวนะครับ เป็น monocoque air suspension
อย่างดีเลยนะครับนั่งนิ่มสบายเลย พอขึ้นรถได้ก็หลับ
ขึ้นมานี่ท้องยังอิ่มอยู่เลยแต่เป็นไงฮะเอาฮีโน่
สี่ล้านห้าเหลือคันหนึ่งล้านกว่าบาท โอ้โห สงสารประเทศไทยจังเลย
คันหนึ่งกำไรล้านกว่าบาทนะแล้วซื้อจำนวนสองพันกว่าล้าน
บวกลบคูณหารแล้วนะครับตัวเลขที่หายไปเนี่ย
มันเป็นเงินเยอะ เป็นเงินหกร้อยกว่าล้านนะครับ
หกร้อยกว่าล้านนะครับเงินที่มันโกงไป เห็นไหมครับ

นี่เตรียมเตรียมคุกรอไว้ได้แล้วนะครับเตรียมคุก
แก๊งเลยตัวถึงนายกด้วยนะครับอันนี้เป็นมาตราสิบ
อย่าไปใช้หนึ่งห้าเจ็ดมันหน่อมแน้ม มันเบา
ไอ้นี่แกล้งรู้รู้หรือว่ารู้หรือว่ารู้พฤติกรรมมีส่วนร่วม
แต่ไม่สั่งให้เลิกดำเนินการงบตั้ง สองพัน กว่าล้าน
ซอยย่อยประมูลไม่เกินห้าร้อยไม่เกินห้าร้อย
เห็นไหมครับนายกจะบอกว่าแกล้งไม่รู้ผมไม่สงสัยทำไมเพ่นหนีเลย
เห็นไหมครับนี่ไง นี่บอกว่า เฮ้ยแกล้งโง่หรือว่าเงินชั่วๆเนี่ยไม่รับ
นี่ไงไม่รับเงินชั่วนี่ไงใบเสร็จที่หนึ่งออกมาแล้ว
อ้าว เดี๋ยวก่อน เอาแค่นี้ก่อน
โอ้โหพี่น้องครับ ใบเสร็จนะครับผมโชว์ให้สื่อมวลชนซูมไปหน่อยก็ได้นะฮะ
ใบเสร็จนะครับ อ้าวทางนู้นเลยซูมเลย
ใบเสร็จแปลว่าอะไรครับหนึ่งเป็นรถล็อกสเปคตั้งสิบชั้น
เทวดาก็ประมูลแข่งไม่ได้ คู่เทียบใบที่สองคือใบเสร็จสองคู่เทียบผัวเมีย
ใบเสร็จที่สามคือคู่เทียบหัวประมูล นะใบเสร็จที่สี่ก็คือคู่เทียบแอบอ้าง
ตั้งราคากลาง ที โอ อาร์ ไปแอบอ้างบริษัทยักษ์ใหญ่
เขาเสียใจมากเลยแต่เขาทำอะไรไม่ได้เพราะไอ้หนี้เส้นใหญ่
และบริษัทยักษ์ใหญ่ผมแกล้งถามเฮ้ยทำไมยอม
ก็ผมก็อยากเข้ามั่งนะคราวหน้าไอ้อย่างนี้ไม่ไม่ไปเปิดเผย
ไม่ไปแฉมันถ้าแฉผมก็เข้าไม่ได้สิครับ
ผมก็ต้องเผื่อไว้เนี่ยนี่มันเจ็บปวดนะครับ
บริษัทยักษ์ใหญ่เขาพูดอย่างนี้เลย ยิ่งกว่านั้นนะครับท่านดู
คู่เทียบกำมะลอเมื่อกี้นี่เห็นไหมฮะ ทาวน์เฮาส์เนี่ยคู่เทียบหมื่นล้านนะทา
งบ หนึ่งพันหก หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาทต่อปี
พันหกร้อยกว่าบาทเอง เป็นไปได้ยังไงเอามาเป็นคู่เทียบกำมะลอ
แล้วขายแพงมากเลยขายแพงก็เพราะว่าทั้งทั้งที่เป็นรถแหนบ
นี่คือใบเสร็จ นะแล้วก็เวลาประมูลนะถูกกว่าราคากลาง
ไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์เลยโอ้โหเทวดายอมรับเลย
ว่ามึงเหนือเทวดาจริงทำได้ขนาดนี้
แล้วชนะคู่เทียบไงรู้ไหมครับ ทุกโครงการไอ้หมอนี่ผูกขาดทุกโครงการไปดูได้เลย
ผมไม่ได้ไปเอาตามสื่อนะครับนี่ผมขุดคุยมาหมดเลย
นี่ไงใบเสร็จนะครับใบเสร็จนะไม่รับเงินชั่วชั่วแต่ใบเสร็จมันประจานชัด
ต่อไป มันแล้วครับมันเลยครับ
ทีนี้มาเข้าถึงเรื่องเขาเรียกว่าอะไรรู้ไหม
กรรมตามทัน คราวนี้ไม่ได้ตามคนชื่อสนองนะแต่ตามคนชื่อประยุทธ์
ใครชอบบอกว่ากรรมตามสนองสงสารคนชื่อสนองจังเลย
ผมมีเพื่อนสั่งให้เปลี่ยนชื่อหมดเพราะกรรมตามมึงอย่างเดียว
ตอนนี้กรรมตามประยุทธ์แล้วครับ สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่า
ผมถูกฟ้องมาสองคดี และผมแฉหัวหน้าแก๊ง
แฉว่าที่มันรับเงินชั่วจริงหรือไม่ตามผมมาดู
แผ่นนี้นี่ไงฟ้องผมสองคดีนะ มันมากเลยทำให้ผมเรียกหลักฐานจากศาลมาได้
สะใจเลยครับพี่น้องครับเอาขึ้นชาร์ตต่อไป
เขาใหญ่มากนะครับ เหนืออำนาจเหนือศาลในพระปรมาภิไตย
แปลว่าอะไรครับพระประมัยไทยแปลว่าอะไร
เหนือเหนือกว่านั้นใช้อำนาจปกปิดหลักฐานความผิดได้
ผมไปเรียกหลักฐานที่กองทัพสารสั่งไปสองครั้ง
มันบอกว่าขัดข้องไม่พร้อม
มึงขัดข้องอะไรละสัญญาโปร่งใสก็ให้ศาลดูสิ
ขัดข้องไม่พร้อมนายกเอ้ย นายกไม่รับเงินชั่ว
นี่ไงขัดข้องไม่พร้อมหลักฐานไม่ยอมแฉ
เขาบอกว่าอะไรครับไม่ยอมส่งสัญญาตามที่สารเรียก
แค่มาขอโทษมึงอย่ามาแกล้งอาจมามาแกล้งมาบอกว่าให้ไปขอโทษ
ที่แท้มึงก็กลัวตัวสั่นแล้วกูรู้ อย่ามาแกล้ง
ตายเดี้ยงเลยตายเป็นโขลงเลยนะยกโขลงเลย
นะฮะไปถึงตัวประยุทธ์ด้วยนะครับ
ไม่ปรากฏพอไปที่สตงสตงถูกสารสั่ง
ก็เลยบอกว่าไม่ปรากฏข้อมูลการตรวจสอบและเอกสารหน่วยเรียก
พยานวัตถุแปลว่าอะไร
ปกติสัญญาซื้อขายพวกนี้มันต้องส่งสตง.
พอเสร็จสิ้นจ่ายกันเรียบร้อยก็ต้องส่งสตง.
นี่ไม่ส่งอะไรเลย
ไม่ส่งอะไรเลยแปลว่าอะไร

ผมบอกเลยครับถ้าศาลเป็นที่พึ่งผมไม่ได้นะ
สุดท้ายผมต้องพึ่งม็อบนะครับ
พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศเห็นพม่าใช่ไหม

นี่นะครับถ้าประเทศไทยมันทำกันแบบนี้จนเหลืออดเนี่ย
ผมว่าประชาชนออกมาไม่แพ้พม่านะ

ไอ้นี่ครับเอกชนนะครับ
นะฮะเป็นคนรับเงินจ่ายเงินผ่านเอกชน
แล้วเวลาส่งมอบนะฮะเพราะต้องรัฐส่งให้รัฐ
ไอ้นี่รัฐส่งให้เอกชนบริษัทดาต้าเกต
แล้วเอกชนมาส่งมอบให้รัฐ
คราวที่แล้วนี่นะผมจะบอกให้เลยนะฮะ
ที่คุณไปเอาเรื่องคุณบุญทรงเนี่ยแบบนี้คุณโดนเองด้วยเหรอนะ
โดนเองนะเชิญเลยครับต่อเลย
นี่ไงเส้นทางการโยกเงินนี่ไง
ท่านประธานไปเลยนะเนี่ยที่ขีดสีฟ้าเนี่ย
ใครรับเงินไปบ้างเส้นทางการเงินเลยนี่คือใบเสร็จ
นี่คือใบเสร็จครับพี่น้องครับ ต่อ
ยิ่งกว่านั้นนะครับเสียดายตังค์จังเลยตั้ง แปดพัน กว่าล้าน
ไปซื้อรถเชียงกง นะนี่จ่ายเงินก่อนด้วยนะครับ
จ่ายเงินก่อนนะฮะ แปดพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ล้าน
เชียงกงนี่นะคุณไปจ่ายเงินก่อนนี่มันอันตรายมากนะ
แล้วคุณจะรู้แน่เขาจะหาอะไรมาจากไหน
เอารถจากซากเอาจากจังมาแล้วก็มาทำเนี่ยอย่างเงี้ย
แล้วคุณจ่ายเงินไปก่อนถ้าไม่เอื้อมันแปลว่าอะไร
แล้วก็มีสองห้าหกนะฮะนี่ไงสัญญาหลักฐานเลย

นี่หลักฐานที่เขาบอกว่าเป็นรถถัง
เชียงกงย้อมแมว ภาษาอังกฤษเขาบอก refurbish มันเขียนชัดเลยในสัญญาระบุเลยว่า
เอารถเนี่ยมาดัดแปลง refurbish แปลว่าอะไรครับ แปลว่ารถเชียงกงมาดัดแปลงนะ
มาทำใหม่ ถ้าถ้าคำว่า refurbish มันไม่ใช่รถใหม่ มันต้อง new all all new นะนี่คือ
เดี๋ยวให้ประธานไปเลย โอ้โหคราวนี้สงสารประเทศไทยจับใจ
สงสารยังไงครับพี่น้องดูสิครับ เนี่ยคนนี้ใครหน้าตาเนี่ย
ชาวบ้านจะได้รู้ว่าคนที่หล่อมากใส่เสื้อคล้ายๆกับโอ้โห
เป็นเสื้อทหารนะอย่างหนาเลยกันหนาว
อุณหภูมิติดลบนะโอ้โหลงทุนไปเองเลยทุ่มสุดตัว
ทุ่มสุดตัวเลยมันเกินงามไหมพบทบ.

แปลว่าอะไรฮะซื้อรถเชียงกงจ่ายเงินก่อน
แล้วก็ต้องไปกลุ่มเองกำไรมันเยอะอะสิ
แม่หนีเลยนี่ไงไม่รับเงินคนชั่วไง
แล้วก็แถลงยกเว้นค่าปรับสามปี สามปี สี่พันสามร้อยแปดสิบ ล้านบาท
มึงยกเว้นเขาไปได้ยังไงเขาส่งช้าตั้งสามปี
ทำไมไม่ช้าล่ะครับรถเชียงกงกว่าจะหาอะไร

ปีหนึ่งผลิตได้ไม่แค่ไม่เกินสามคันห้าคัน
ผมไปเห็นโรงงานมาแล้วเป็นลมลมจับเลยครับท่านประธาน
นี่แหละครับแถลงหน้าชื่นตาบานเลยว่า
ความล่าช้าที่เกิดขึ้น
ไม่เจตนาที่จะเอานะครับรัฐเอาเปรียบ
ทางการไทยจึงไม่ติดใจ
โอ้โหอย่างนี้นะสามปีนะ

ก็มึงสมรู้ร่วมคิดกันไงเขาถึงไม่เจตนาไง
นี่ไงแม่จริงฟ้องมาเลยนะครับเอ้าต่อ
ดูนะครับตัวแทนที่ไปทำสัญญาด้วยนะครับนี่ฮะ
ชื่อนางนอดูนะเคารพท่านประธานนะไม่เอ่ยชื่อ
บ้านเนี่ยเป็นทาวน์เฮาส์เลย ประตูเนี่ยถ้าเกิดว่า แปดพัน ล้านจริง
ประตูต้องเป็นอันลอยนี่ยังเป็นประตูเหล็กเลย
ทำไมไม่เลือกคนไม่สร้างภาพให้ดีกว่านี้ล่ะไม่เนียนหน่อย
ไม่ลงทุนเลยโอ้โห เอ้าต่อ นี่หลักฐานมัดแน่นแล้วครับ
นี่รถเล็กซัสที่ไปรับคนนี้นะฮะนี่ไปเองเลย
คณะไปทั้งหมดสามสิบห้านาย สามสิบห้านายนะครับ
ลงทุนเยอะเหลือเกิน ถ้าคุณใช้เงินรัฐ
แปลว่าคุณใช้เงินเกินไม่เหมาะสมคุณมีงบรับงบอะไร
คุณก็ไม่ควรมาใช้แบบนี้ไปสามสิบห้านาย
ไปทำอะไรครับไปทำอะไร ไปช่วยกันยกรถถังกลับมาประเทศไทยหรือไง
ต้องไปกันขนาดนั้นแล้วนี่คทาชัยนี่ก็ไปเอง
ส่วนรูปเห็นไหมครับที่หล่อๆยืนเนี่ยกล้องซูมหน่อยนะครับ
เห็นไหมคนหล่อๆที่ยืนจับมือกับทหารเนี่ย ก็คือนายสรัญวุฒิสรันเกตเอง
ผมไปถึงยูเครนเลยไปดูถึงในค่ายทหารเลย นะ
แล้วก็ไปนั่งคุยกับอดีตรัฐมนตรีเศรษฐกิจ ที่เขาสามารถเอาข้อมูลทางลับทางลึกมาให้ผมได้
วันนี้ความจริงมันเลยปรากฏ ต่อครับ
คราวนี้แหละครับใครไม่เคยรู้จักคนนี้ต้องรู้จักแล้วเพราะว่าเขาฟ้องผม
นะผมไม่รู้ว่าท่านประธานห้ามไอ้ชื่อเขาบอกก็ชื่อนางอิสรี
เขาฟ้องผมไปแล้วท่านประธานไม่เป็นไรนะมีภูมิคุ้มกันแล้ว นะ
แล้วก็เปลี่ยนชื่อนะสองปีเปลี่ยนชื่อหกครั้งสองปีเปลี่ยนชื่อหกครั้ง เดี๋ยว
ท่านท่านสลันบุตรครับ ท่านสลันบุตรครับ
ท่านสลันวุฒินิดเดียวครับ ไม่ไม่มีใครประท้วงนะครับ
เพียงแต่ว่า ประธานอยากถามว่าไอ้ที่อภิปรายมาเนี่ย
มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ ปีไหนครับปัจจุบันหรือตั้งแต่อดีต
เพราะผมอันนี้ประธานถามด้วยความไม่เข้าใจนะครับ ประธานได้เลย
ผมตอบประธานได้เลย ก็ยังฟ้องเป็นคดีอยู่เดี๋ยวนี้ไง
อยู่เดี๋ยวนี้เป็นคดีอยู่ไงแล้วก็ส่งมามาปีหกสอง
เข้ามาเป็นรัฐบาลแล้ว นะเดี๋ยวเขาจะอ้างว่าเฮ้ยมาส่งก่อนหน้านั้น
อย่ามาหลอกกันนะท่านประธานครับแล้วคนก็ชุดเดิม
ยังมาเป็นนายกลอยหน้าลอยตาอยู่ไม่รับเงินคนชั่วนะนี่ไง
ผมต้องมาแฉ นี่ไงไม่รับเงินชั่วดูที่คบค้ากับคนเนี่ย
สองปีเปลี่ยนหกชื่อนะครับ ถ้าเป็นชายสามโบสถ์นี่เขาก็คบไม่ได้แล้ว
นี่สองปีเปลี่ยนหกชื่อนะผมคิดเองนะไม่วิจารณ์เอาต่อ
คราวนี้แหละครับมัดแน่นเลย นี่เป็นผังที่อะไรรู้ไหมครับ
รัฐบาลใหม่ยูเครนเขาจับ ผู้นำที่คอรัปชั่น
ก็เลยมีการทำชาร์ตผังโยงเลย
ว่าเป็น จี ทู เก นะยูเครนตกลงซื้อกับรัฐบาลไทย
แต่ตอนจ่ายเงินนะครับรัฐบาลไทยจ่ายผ่านเอกชน
ลายนี้เลยครับนี่นะครับนางออ่างนะครับ
คราวนี้ไม่เอ่ยชื่อนะออ่างก็พอนะ
เป็นที่เข้าใจกันว่าหมายถึงใคร ออ่างก็ส่งมานี่นะครับ
ให้ไอ้โม่งไอ้โม่งก็ส่งมาเนี่ยเห็นไหมที่ดำๆเนี่ย
ช่องกล้องซูมเลยครับ ไอ้โม่งเนี่ยที่ดำดำเนี่ย
เห็นไหมครับนี่แหละครับเงินที่มันส่งมาเนี่ย
มันเป็นทางเรียกว่าเขาเรียกว่าโพยกวน นะฮะ
เป็นทางที่เรียกว่าฟอกเงินโยกเงินกันอยู่ตรงนี้
โมกเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ชาร์จนี้ไปนะครับ
ท่านนายกไปดูด้วยนะครับว่าเงินคนชั่วรับหรือเปล่า
อ้าวดู มันมากเสียดายท่านนายก
คราวที่แล้วท่านบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่โอพลอต ท่านรู้ไหมครับว่า
โครงสร้างรถรุ่นนี้มันคือ ที แปดสิบสี่
ทีแปดสิบสี่แปลว่าอะไรครับ ท่านไปซื้อรถเบนซ์หรือรถโตโยต้า
เขาจะบอกเลยว่า เอ็น เค สาม เค ที ที ดับเบิลยู
มันแปลว่าบอดี้เดียวกันรถรุ่นเดียวกัน
ไปเปลี่ยนหน้ากระจังหน่อยเดียว เปลี่ยนไฟท้ายหน่อย
เปลี่ยนอะไรหน่อยหนึ่งกรณีนี้นะฮะก็คือรถโอปอตเหมือนกัน
แต่ว่าเขาไปใส่ใส่ฝาครอบมาหน่อยนึงเนี่ย
ฝาบังล้อเนี่ยบังบังสายพานเนี่ยแล้วก็มาขายแพง
เขาเรียกโอพลอตทีแปดสี่บีเอ็มนะนี่ไง
แค่เพิ่มแผงบังล้อเอ้าโชว์หน่อยซิว่ารถคันนี้
มันเกิดอะไรขึ้นโชว์หน่อยเอา นี่ไงนี่ไงดูดิดูนี่
ตัวจริงเสียงจริงเลย นี่ควันกบตูดเลยนายกเอ้ย
ควันกบตูด รถรุ่นใหม่ โอ้โห เพลงธรณีกันแสง
หน้าผมจะร้องไห้นะเนี่ยสงสารประเทศไทย ควันกบตูดเลย
ไม่ใช่งานศพนะ นี่ไงรถถังโอพลอตนี่ไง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

ครับ ผมก็ถูกบังคับไปเร็วมากเลย
เสียดายนะถ้าขยี้จริงตายเดี้ยงเลย ตายเดี้ยงเลย
ทีนี้มาดูใบเสร็จ ดูใบเสร็จมากนะฮะพี่น้องประชาชน
เรียกร้องอยากเห็นใบเสร็จเนี่ยใบเสร็จมาแล้ว ใบเสร็จบอกว่า
หนึ่งเป็น จี ทู เก นะล้านเปอร์เซ็นต์นะไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ล้านเปอร์เซ็นต์แน่จริงฟ้องมาเลยนะว่า จี ทู จริงนะ
เอาหลักฐานมาแฉด้วยนะเพราะว่ารัฐกับเอกชนครับ
ไม่ใช่รัฐต่อรัฐ แล้วก็รัฐต่อรัฐก็ทำไม่ได้ด้วย
เงินมันโอ้โหที่นู่นขนาดนี้ผู้นำถูกจับด้วย
ถูกไล่ล่าหนีไปอยู่รัสเซีย เห็นไหมครับ
เขารับเงินก้อนนี้เขาก็ยังอยู่ไม่ได้เลยแล้วพวกท่านทำไมลอยหน้าลอยตา
ไม่รับเงินคนชั่วไงเรา นะฮะยูเครนนะฮะ
ส่งมอบให้เอกชนเห็นไหมฮะไม่ใช่ส่งมอบให้กองทัพ
อย่างนี้ใบเสร็จไหมครับเส้นทางการเงินเนี่ย
ไอ้โม่งเอกชนรับเงินใบเสร็จไหมครับ
เงื่อนไขยอมจ่ายเงินก่อนใบเสร็จไหมครับเห็นไหมครับ
สอบสวนชัดแล้วก็ว่าเป็นรถเชียงกงใบเสร็จไหมครับ
ทุ่มสุดตัวไปเองเลยนะเกินงามไปเสร็จไหม
ทำไมต้องไปเอง ทำไมต้องไปเอง ยกเงินค่าปรับไปสี่ร้อย
สี่พันสามร้อยแปดสิบ ล้านใบเสร็จไหมเนี่ย คุณไปยกเงินให้เขาอะ
ช้าตั้งสามปีอะนี่ไงแล้วก็ เอานอนหนูที่มาเป็นตัวตัวตัวแทนเนี่ยนะ
เป็นทาวน์เฮาส์แปดพันกว่าล้าน นะนี่คือสิ่งที่ผมอยากบอกว่า
แล้วนางออ่างเนี่ยที่ว่าเปลี่ยนชื่อหกครั้งเนี่ยนะ
เป็นเจ้าของบริษัทเนี่ยนะฮะเอาคนนี้มาเป็นตัวแทนของฝั่งไทย
แปลงร่างเป็นตัวแทนในกงสุลของประเทศไทยในยูเครนเพราะทำให้ดูเหมือนว่าเป็นรัฐต่อรัฐ
จากนั้นเกิดอะไรครับพอสั่งซื้อเรียบร้อยเสร็จเกิดอะไรขึ้นไหมครับ
ครับท่านประธานครับ ท่านประธานครับขออนุญาตครับ
โอ้ขอบคุณมากได้พักเลยขอบคุณมากนะ ครับท่านประธานสภาที่เคารพครับ
ผมสัญญาณสุพรรณครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ท่านประธานครับท่านท่านผู้อภิปรายเนี่ยก็ได้อภิปราย ผมผมน่าจะน่าจะหลายครั้งในสภานะครับ เรื่องนี้แล้วก็เมื่อสักครู่เองที่ท่านผู้อภิปรายได้
ได้บอกว่าใบเสร็จนะครับได้ถือเอกสารเนี่ยแต่ว่าเมื่อสักครู่กล้องซูมเนี่ย มันไม่ใช่ใบเสร็จนะครับคราวนี้เดี๋ยวประชาชนที่ฟังจะเข้าใจผิดว่าที่ท่านถือเนี่ยเป็นใบเสร็จเพราะฉะนั้น
ขอให้ท่านประธานได้ได้ขอเอกสารที่ท่านผู้อภิปรายเนี่ย ได้ตรวจสอบด้วยนะครับ ขอท่านประธานวินิจฉัยครับ ครับก็วินิจฉัยว่า
ท่านสลันยังอยู่ในกรอบอยู่นะครับส่วนเรื่อง สิ่งที่ท่านสลันนำมา
ท่านสลันวุฒินำมาอภิปราย ถูกผิดยังไงหรือว่าเท็จจริง
ยังไงก็มันได้พิสูจน์กันต่อไปนะครับ
เลย นะครับเพราะอยากเห็นใบเสร็จนะครับซูมเลยนะครับชี้แจงครับ
แล้วเอาไปลงข่าวพรุ่งนี้เลยนะ ว่ามีใบเสร็จกี่ข้อแล้วมาเถียงมา

นี่คือหลักฐานที่ชัดเจนมัดแน่นเป็นใบเสร็จแล้ว
จะให้ผมเซ็นใบเสร็จปลอมมาไหมล่ะ
คุณทำมาจนชินแล้วแต่ผมทำไม่เป็นเว้ย

เข้าข่ายกับกรณีเดียวกันเลย
นายกติดคุกนะครับอย่างน้อยสิบปี
แก้โง่ไม่รับเงินคนชั่วนี่ไง
นี่หลักฐานเดียวกันเลย อ่าทีนี้ต่อไปครับท่านประธานครับ
ท่านประธานครับก็ขอให้ท่านประธานได้ควบคุมท่านผู้อภิปรายนะครับ ตามข้อบังคับข้อหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดนะครับได้ได้กริยานะครับท่าน ก็คงจะ สนุกนะครับท่าน มันแต่ว่าคือที่ผมที่ผมได้ได้ประท้วงเนี่ยก็คือว่าเพื่อเป็นมาตรฐานครับท่านประธานครับในเรื่องของเอกสารมันไม่แฟร์อย่างนี้มันไม่แฟร์
ที่นำมาแสดงที่เรามีเอกสิทธิ์ที่เราจะนำเอกสารเข้ามาอภิปรายได้เนี่ย แต่ว่าถ้าถ้าผมจะขอความกรุณาท่าน
ประธานจะช่วยวินิจฉัยว่าหลังจากเสร็จแล้วนะครับ
เอกสาร ท่านท่าน อ๋อ ครับท่านท่านท่านสรันเขาเดี๋ยวเขาก็มอบให้ทางประธานอยู่แล้วครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ แต่ว่าฝากท่านสลันนิดหนึ่งนะครับ
คำข้อความใดหรือคำใดที่มันไม่ค่อยสุภาพก็ ลดลดลงสักหน่อยนะครับ
เช่นคำว่ากูหรือเว้ยอะไร มันมันค่อนข้างจะอันนั้นไปนิดหนึ่งนะครับ
ก็เข้าใจอยู่หรอกว่าเป็นบุคลิกของท่านแต่ว่า
คำที่เป็นคำที่ไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่นักก็ขอให้ยับยั้งด้วยแล้วกัน
เชิญอภิปรายต่อเลยครับ ท่าน ท่านประธานนะ ท่านประธานนะผมประท้วงฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวท่าน เอ่อ
จิรยุประท้วงก่อนครับเชิญ ครับเรียนท่านประธานที่เคารพครับ
กระผมจีรายุห่วงทรัพย์สมาชิกสภาพุทธรัศดร
กรุงเทพมหานคร ประท้วงท่านประธานในข้อเก้า
แต่ผมก็เข้าใจนะครับว่าเขายกมือประท้วงท่านประธานก็ต้องให้
แต่ประท้วงในลักษณะเช่นนี้เนี่ยมันเขาเรียกว่าเบรกเกมเสิร์ฟแบบ
ไม่มีเหตุผล คือถ้าเกิดท่านเคยอยู่สภามาเนี่ยนะครับ
และเคยผ่านการอภิปรายไม่ไว้วางใจมาจริงเนี่ยนะฮะท่านจะรู้ว่าเวลาเขากล่าวหาเนี่ย
เขาพูดคำว่าใบเสร็จมันไม่ได้เป็นใบเสร็จรับเงินมีเลขประจำตัวผู้เสียภาษี
ไอ้โค้ดไปเนี่ยมันเป็นหลักฐานเขาเรียกกันว่าใบเสร็จไอ้อย่างเนี้ยท่านประธานครับ
ผมว่ามันคนฟังทางบ้านเขาก็พอรู้นะแต่ว่าเดี๋ยวเขาจะหาว่าสภาเราเนี่ย
ด้อยปัญญานะท่านประธานครับ ก็ฝาก ท่านประธานช่วยวินิจฉัยด้วยครับ ไม่เป็นไรแล้วครับ
ครับครับ ก็เชิญ
ท่าน อภิเอ่อ ประท้วงครับ เชิญเชิญครับ ครับ ขออนุญาตประท้วงครับ
ครับขอบคุณนะท่านประธานผมไพบูลย์นิติตะวันสมาชิก
เก้า ผู้อภิปรายนะฮะเมื่อกี้ได้กล่าวคำเรื่องเกี่ยวกับใช้คำว่าโง่โง่อะไรหลายๆอันนะฮะ
ผมเห็นว่าเป็นการอภิปรายที่ ใช้วาจาที่ไม่เหมาะสม นะฮะ
คือมันมีคำอื่นที่จะใช้ที่ดีกว่านี้

คำว่าโง่โง่อะไรนั่นนะฮะนะครับขอบคุณครับ
กราบเรียนท่านประธานผมถอนให้เลยครับ

ครับ ท่านสลันวุฒิไปแล้วนะครับผมก็ไม่ได้ปล่อยแต่ว่า
ท่านระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับเพื่อจะให้การอภิปรายของท่านได้ราบรื่นนะครับ
เชิญครับ กราบเรียนท่านประธาน
ผมสามารถใช้เสียงหล่อก็ได้นะครับ
แล้วก็ไม่โง่ก็ได้นะครับเป็นคนที่ฉลาดน้อย
เวลาอภิปรายไม่ไว้วางใจจะมายอวาทีจะมาชื่นชมกันเหรอครับ
ทนฟังหน่อยสิครับ กับคนบางคนเนี่ยผมต้องใช้คำแบบนี้
ชาวบ้านเขาพูดแสบกว่านี้อีกแล้วฝากผมมาแต่ผมยังไม่กล้าพูดในสภา
ผมบอกแล้วเป็นข้อจำกัด กับขอประทานอภัยว่า
ท่านประธานด้วยนะฮะที่มีการให้ข้อเท็จจริง

คุณปรินาประท้วงเชิญครับ
ขออนุญาตประท้วงท่านประธานข้อเก้านะคะ
เมื่อท่านประธานได้วินิจฉัยและตักเตือนไปเมื่อตะกี้เอง
แล้วก็ตักเตือนไปหลายครั้งหลายหนแล้วเนี่ยผู้อภิปรายยังต่อล้อต่อเถียง
แล้วก็มีการเสียดสีล้อเลียนดูหมินประธานกลับมาอย่างนี้
ดิฉันขอแนะนำว่าไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
ขอให้ท่านประธานใช้อำนาจประธานเนี่ยตรวจสอบ สุขภาพจิตดีกว่านะคะหรือของคุณได้
ขอบคุณค่ะ ตรวจสอบสุขภาพจิตของผู้อภิปรายนะคะ
ขอบคุณค่ะ ท่าน ท่านปรินาครับผมก็ได้วินิจฉัยแล้ว
ความจริงท่านสลันวุฒิก็ไม่ได้ ไม่ได้พูดอะไรต่อล้อต่อเถียงอะไรประธานนะครับ
ท่านท่านยอมรับซะโดยดีเพียงแต่ว่าท่านได้อธิบายตัวเองว่า
เมื่ออภิปรายก็คงจะต้อง มันต้องใช้คำดุเด็ดเผ็ดมันอะไรต่าง
เป็นเรื่องปกติ ผมผมเข้าใจนะครับผมคิดว่า คือ
สิ่งที่เป็นคำไม่สุภาพผมก็เตือนไปแล้วนะครับ
อย่างคำว่าโง่เนี่ยท่านก็ถอนไปแล้วนะครับ
เพียงแต่ว่าท่านท่านอธิบายว่าวันนี้ท่านอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ฉะนั้นก็ขอวินิจฉัยว่ายังอยู่ใน ไม่ได้ผิดข้อบังคับแล้วครับ
เพราะอ่านที่ผิดไปแล้วท่านถอนไปแล้ว ผมว่าท่านปรินา เอ่อ
ฟังไปต่อก่อนนะครับเชิญเชิญท่านสรัญวุฒิครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ เอาเอาเสียงหล่อๆหน่อยก็ได้ครับท่าน
ที่จริงผมก็จะตอบโต้นะฮะแต่ผมคิดว่าจิตใจผมนี่มีสมาธินิ่งกว่า
นะผมไม่ใช่คนที่เป็นโรคจิตแต่ว่าผมปฏิบัติธรรมจิตมันนิ่ง
นะฮะไม่โกรธเลยครับไม่โกรธ สิ่งที่ผมอยากจะกราบเรียนถึงท่านประธาน
วันนี้ประท้วงกันเยอะขนาดนี้ห้ามตัดเวลาผมนะครับ ตัดเวลาผู้ประท้วง
นะครับผมบอกก่อนนะฮะอย่ามาใช้เกมนี้แล้วก็ทำให้การอภิปรายเนี่ย
ไม่ไหลลื่นแล้วก็ทำให้มาตัดเวลาผู้อภิปราย
อันนี้ผมฟ้องพี่น้องประชาชนเลยนะครับ ไม่ตัดครับไม่ตัดครับ
กลับขอบพระคุณมากท่านประธานนะนี่พี่น้องประชาชนปรบมือท่านประธานหน่อย
ตบดังๆเลย ไม่ใช่ สภาไม่ต้องปรบให้ พี่น้องปรบต้องแล้วครับท่านอภิปรายเลยครับ
ต่อเลยนะครับ มีใครประท้วงอีกไหมครับเสียงแว่ว
กลับเรียนท่านประธานที่เคารพ สิ่งที่ผมอยากจะกล่าวต่อไปนี้
เอาทรัพยากรเอาประโยชน์ชาติเนี่ยไปให้กับเจ้าสัว มันเป็นอะไรที่เจ็บปวดมาก
สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่าเอาชัดเจ้าสัวอยู่ไหน
เอาออกนี่ไง ท่านประธานดูนะครับ
ธุรกิจเกี่ยวกับทางด้านการเกษตรก็ดีอาหารก็ดี
มีเจ้าสัวรายหนึ่งผูกขาดผมไม่เอ่ยนามนะครับ
พี่น้องคงจะพอรู้ดีนะครับ เวลาใครไปซื้อ
ในร้านสะดวกซื้อใกล้ใกล้บ้านที่ร้านของชำเจ๊งเพราะลายนี้นะครับ
นี่ไงผูกขาด เดี๋ยวมีเรื่องแฉมันๆเพิ่มเติม
เรื่องเหล้านะฮะก็มีเจ้าสัวอีกลายหนึ่งผูกขาด
เดี๋ยวนี้ลุกไปไม่ใช่แค่สินค้าเกษตรนะไม่ใช่แค่เหล้านะ
อย่างอื่นกูเอาเรียบเลยขออนุญาตนะครับเอออย่างอื่นกับผมเอาเรียบเลยครับ
แล้วก็ธุรกิจที่เกี่ยวกับสนามบินก็มีเจ้าสัวอีกลายหนึ่ง
ผมจะก้าวข้ามเร็วนะฮะไม่แตะนะฮะ
แค่ให้รู้ว่าเจ้าสัวมีกี่เจ้าสัวในประเทศไทย
พลังงานก็หนึ่งเจ้าสัว นะฮะสัมปทานเดินรถก็หนึ่งเจ้าสัว
โรงพยาบาลก็หนึ่งเจ้าสัวยังอีกเยอะผมขี้เกียจมาสาธยาย
และสิ่งที่ผมอยากจะบอกเอาป้ายนี้ลงก่อนเดี๋ยวเขารู้ความลับ
สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่า วันนี้นะครับ
เจ้าสัวรายหนึ่ง เขาเป็นคนที่มีประวัติชีวิตแปลก
เขาเป็นคนที่ชอบเทคโอเวอร์ และใครที่ร่วมธุรกิจกับเขา
หรือทำท่าอ่อนแอจะถูกเขาเทคโอเวอร์ไปทันทีเลย
และเขาชอบเลี้ยงคนนะฮะ เลี้ยงเลยกี่ปี
แต่เป็นตั้งแต่ยศในร้อยในพันใครดูท่าทางหน่วยก้านดี
คนนี้เป็นใหญ่แน่เลี้ยงหมด ให้เงินเดือนทุกเดือน
มีอะไรช่วยเหลือหมดไปต่างประเทศดูแลหมด
นี่คือพฤติกรรมเจ้าสัวลายหนึ่ง นะครับ
ผมจะไม่เอ่ยชื่อนะว่าเป็นใคร
แล้วก็เลี้ยงมาจนถึง ผู้มีอำนาจจนเติบใหญ่มีอำนาจสูงสุด
แล้วเขาก็ใช้ผู้มีอำนาจลายนั้นอนุมัติแค่ไม่กี่ครั้ง
เกินคุ้มเลยนี่คือพฤติกรรมเจ้าสัวลายนั้น
ส่วนถ้าคนไหนหมดอำนาจแล้วไม่มีอะไรแล้ว
ลายนี้เขาจะตืดหน่อยนะตืดตืดแปลว่าอะไรครับ
พี่น้องคงพอจะนึกออกนะครับตืด
สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่าเจ้าสัวรายนี้วันนี้เนี่ย
มีที่ดิน รวมกันทั้งหมดเนี่ย
เฉพาะที่ใช้ชื่อที่เปิดเผยนะหกแสนกว่าไร่
รวมแล้วเนี่ยมีเสียงซุบซิบบอกว่าเป็นล้านไร่

ตอนซื้อนี่ถูกมากแต่ว่าพอเป็นของเจ้าสัว
แล้วมันจะสูงขึ้นเป็นร้อยเท่าพันเท่าเขามีวิธีพิเศษ สุดยอดเลย
คนนี้ผมยกย่องเลยนะฮะ และสิ่งที่ผมอยากจะบอกคือว่า
ที่ของเขาเนี่ยหนึ่งล้านไร่เอามาต่อกันเนี่ย ระยะทางเท่ากับอะไรรู้ไหมครับ
โลกพระจันทร์นะฮะรอบครึ่งเลยนะครับสี่แสนกิโลเมตร
โลกพระจันทร์ประมาณสามแสนนะครับ เห็นไหมฮะนี่สี่แสนกว่า
ไกลมากเลยนะครับ และสิ่งที่ผมอยากจะบอกว่า
ที่น่ากลัวที่สุดเลยก็คือว่าเจ้าสัวลายนี้นะได้รับการเอื้อ
นะจากผู้ที่บอกว่าไม่กินเงินชั่วๆเดี๋ยวผมจะแฉให้ฟังว่า
เอื้อยังไง ท่านมาดูนะครับ รัฐบาลประยุทธ์ประกาศว่าโอ้
เดี๋ยวเราจะมีนโยบายนะเรียกว่า เอ่อเรียก ภาษี ก้าวหน้า
นะจากใครก็ตามที่มีที่ดินนะจะถูกเก็บภาษีก้าวหน้า
สามสิบเปอร์เซ็นต์ งานเข้าเลยเดี๋ยวผมจะบอกให้ สิ่งที่ผม
อยากจะบอกก่อนก็คือว่า รัฐบาลประยุทธ์เนี่ยลุมกินโต๊ะ
ประเทศ โดยประเคนให้เจ้าสัว นะให้ต่างชาติ สิ่งที่จะบอก
ก็คือว่าถือครองที่ดินได้เก้าสิบเก้าปี ไม่ใช่เช่าอย่างเดียวนะ
เฉพาะเลยเห็นไหมครับแล้วเจ้าสัวเองก็ไปเช่าที่
อยู่แถวแถวฉะเชิงเทรานะฮะเขาว่าเป็นแสนไร่นะ
เป็นวิธีพิเศษเหมือนกัน นะในช่วงที่นายประยุทธ์มีอำนาจนี่แหละครับ
และสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่า เจ้าสัวลายนี้เขาเก่งมาก
เวลาเขาซื้อที่ดินนะเขาไปซื้อเป็นที่ตาบอด
พอซื้อเสร็จเขาสามารถทำให้ที่ตาบอดเป็นที่ตาสว่าง
โอ้โหสุดยอดเลยจากที่ตาบอด ทำให้เป็นที่ตาสว่างได้

เขาสามารถทำให้ถนนเนี่ยตัดผ่านที่ผืนนั้นได้
ทั้งทั้งที่ไม่เคยมีโอกาสและไม่มีศักยภาพที่จะตัดถนนผ่าน
แต่เขาก็เอาผ่านเข้าไปจนได้ แล้วผ่านยังไงครับน่าเกลียดมาก
เฉียดหน้าที่ของตัวเองห้ามไปกินที่ตัวเองด้วยนะ
ทับที่ชาวบ้านช่างเขาช่างมัน
ผมจะบอกช่างเผือกดีไหมมันพูดแล้วเดี๋ยวจะว่าไม่สุภาพ
หลีกเลี่ยงมากนะกดดันมากท่านประธาน
และตอนที่เขากว้านซื้อนะเขาเขาสามารถรู้ล่วงหน้าว่า
รถไฟฟ้าจะไปทางไหน ที่ไหนจะมีการพัฒนาเขาไปซื้อดักหน้าหมดเลย
เดี๋ยวผมจะแฉให้ว่าลายนี้เขามีข้อดีตรงไหนเขาเก่งตรงไหนเขาสามารถทำได้
แล้วพอเขาซื้อตอนที่เป็นที่ตาบอดซื้อตอนที่เป็นพื้นที่สีเขียว
ซื้อเสร็จเขาเปลี่ยนผังเมืองจากสีเขียวเป็นสีม่วง
ราคาเพิ่มเป็นร้อยเท่าพันเท่าร้อยเท่าพันเท่า
นี่คือความสามารถพิเศษของเจ้าสัวลายนี้
เนื่องจากเกษตรกร ไม่ได้รับการดูแลเหลียวแลจากรัฐบาลเผด็จการที่ยึดอำนาจมาเจ็ดปีแล้ว
ยากจนเลยเอาที่ไปจองนองจำนำที่สุดแล้วถูกเขายึดหมดเลย
ไปปุ๊บก็จะมีนายทุนไปคว่านซื้อ
นี่ไงคือสิ่งที่มันเป็นวังวนมันเป็นวัตตะสงสารของประเทศไทย
ที่เรามีรัฐบาลที่ไปสมรู้ร่วมคิดร่วมกับเจ้าสัว

ที่ผมอยากจะบอกก็คือว่า
ท่านนายกชอบอ้างว่าเขาทำทั้งหมดเนี้ยมันเป็นเรื่องของหน่วยงานนะ
เป็นเรื่องระเบียบเป็นเรื่องขั้นตอนผมไม่ได้ไปเอื้อเขาเลยนะ
ผมไม่ได้เอื้อเขาเลยโอ้โหเดี๋ยวผมจะแฉให้ว่า
ทำไมเขาถึงทำได้ประชาชนทั่วไปจะทำได้ไหมเหมือนเจ้าสัวลายนี้
และสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่า นายกคนนี้นะฮะเขาจะมีมีวิธีอ้างก็คือว่า
ผมไม่เกี่ยวนะ เนี่ยเป็นเรื่องของสนชเฮ้ยแล้วใครตั้งสนช.
แล้วใครเป็นคนทำตามความต้องการของนายก ผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวเลย
เป็นเรื่องของสนชเป็นเรื่องของสภาเป็นเรื่องของอะไรต่างโยนหมดเลย
ถ้าอะไรดีนี่เขาจะรับเอาไว้นี่คือพฤติกรรมนายกลายนี้
สิ่งที่ผมอยากฝากจะบอกพี่น้องประชาชนต่อไปก็คือว่า
เรื่องการเอื้อประโยชน์กับเจ้าสัวเนี่ย ท่านหนีความผิดชอบไม่ได้หรอก
พี่น้องจะเห็นว่าโครงการต่างของหน่วยงานราชการ
ท่านประธานสภานะฮะท่านพอจะเห็นนะครับ
เขาจะสร้างถนนจะปรับผังเมืองหรือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่รถไฟฟ้าหรือสะพาน
ส่วนใหญ่ข้าราชการไม่ได้คิดเอง ก็จะจ้างบริษัทที่ปรึกษาไปทำ
เกิดอะไรขึ้นครับ เกิดอะไรขึ้นครับท่านประธานครับ
เจ้าสัวลายนี้ฉลาดมากเขาก็ไปตั้งบริษัทเป็นที่ปรึกษาให้หน่วยงานราชการ
แล้วเขาก็สามารถสั่งผู้มีอำนาจได้ว่าเฮ้ยงานนี้เอามาให้บริษัทอัวสิ
บริษัทอัวเขารับผิดชอบอยู่เป็นที่ปรึกษาเรื่องนี้
พอปรึกษาเสร็จที่ปรึกษาก็เขียนเข้าทางหมดเลย
เจ้าสัวอยากจะเอายังไงครับที่ปรึกษาเขียนให้เลย
พอเขียนเสร็จพูดไม่ได้สั่งเอ้ยเอาตามงานศึกษาตามงานวิจัยเว้ย
อันนี้เขาจ้างบริษัทวิจัยมาจ้างสถาบันการศึกษาวิจัยมา
จ้างมาทั้งสิ้น นะรวมหัวกันวางแผนมาทั้งสิ้นเลย
ท่านประธานครับมันน่าเจ็บปวดนะครับ
ถึงบอกว่าซื้อที่ตาบอดสุดท้ายที่ก็ตัดไปได้
ซื้อที่ที่ไม่เคยมีใครรู้เลยว่าทางรถไฟจะผ่านตรงนี้
สุดท้ายก็ผ่านไปได้ เห็นไหม
ราคาที่ดินเพิ่มเป็นร้อยเท่าพันเท่า
นี่คือความสามารถพิเศษของเจ้าสัวลายนี้ นะ
สิ่งที่ผมอยากจะบอกว่า ไอ้บริษัทที่ปรึกษาเนี่ย
มันมีอยู่ประมาณไม่เกินยี่สิบแห่งในประเทศไทย
และไอ้การที่เขาเป็นบริษัทที่ปรึกษาอย่างนี้
แล้วก็ได้รับโอกาสจากหน่วยงานใหญ่ๆที่ผู้มีอำนาจสั่งไปเนี่ย
เขาจะสามารถล่วงรู้ข้อมูลในทางลึกกว่าคนอื่น
รู้ก่อนคนอื่นซึ่งคนอื่นไม่มีทางทันเลย
และนี่คือความได้เปรียบที่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ
ไม่มีโอกาสไปดักซื้อที่แบบเขาไม่มีโอกาสจะรวยเหมือนเขา
ที่เขารวยแล้วยังรวยอีกรวยอีกรวยอีกรวยจนจุก

และผมอยากจะบอกต่อไปว่า
บริษัทหนึ่งนะฮะที่เขาตั้งขึ้นมาเนี่ยที่เป็นตึกนู่นนู่น
ตึกนี้นะฮะ ชื่อกรรมการชื่ออะไรต่างก็คือนายจอจาน
ผมไม่เอ่ยชื่อดีกว่านะจอจานพอพานกันแล้วกันไม่เอ่ยชื่อ
นะส่งเสริมจนได้ไปเป็นรองผู้ว่ากทม นะฮะเป็นถึงอดีตรองปลัดเป็นถึงอะไรต่างตำแหน่งใหญ่โต
ที่ศูนย์ประชุมศิริกิจบอกว่าสร้างไม่ได้สร้างได้โอ้ติดกฎเกณฑ์อันนั้นอันนี้
โดยกรทมเป็นผู้ออกกฎเกณฑ์นั่งอยู่ในกอทมเลย
จอจานพอพานเนี่ยตั้งอยู่ในกทมเลยสั่งอะไรได้หมด
พี่น้องดูนะครับ ที่เคยต่อสัญญาศูนย์ประชุมศิริกิติ์แล้วอ้างว่าก่อสร้างไม่ได้ติดกทม.
เอื้อเจ้าสัวได้ทุกโครงการเลย จะตัดถนนอะไรคนนี้ได้หมดเลยครับ เอาต่อ
สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่าดูนะอย่างศูนย์ประชุมสิริกิติ์ อันนี้ก็ยิ่งเจ็บปวดเลยพี่น้องครับ
เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ พี่น้องก็คือเห็นว่าทำไมเขาต่ออายุราชศูนย์ราชการห้าสิบปี
เขาอ้างว่าโอ๊ยเราแพ้นะเราผิดไม่ได้นะเราต้องให้เขานะ อ้างสารพัดวันนี้แฉจ่าๆเลย
เดี๋ยวอภิปรายเสร็จนะครับเดี๋ยวอภิปรายเสร็จผมจะส่งหลักฐานให้ประธานนะ
นี่ไงอยู่ในนี้เลย นี่คือสัญญาที่เป็นสัญญาที่ไม่เคยมีใครเห็น
ปรากฏว่ามีการซุกซ่อน แต่ว่าเดชะบุญนะฮะพระสยามเทวาธิราชยังศักดิ์สิทธิ์
ให้ผมได้สัญญานี้มาจึงฉีกหน้ากากไอ้พวกที่เอื้อเจ้าสัวทั้งหลายแหล่
พวกตะแบงพวกศรีถนนชัยนะพวกที่เขาเรียกว่า
เอาละผมไม่อยากใช้คำหยาบเอาตามท่านประธาน
พี่น้องครับ ดูนะครับว่า ศูนย์ประชุมศิริกิติ์เนี่ย
เขาจะมีข้อกฎหมายว่าตรงนั้นอันนี้ต่อนะปีสี่สามนะฮะทำอะไรได้บ้างปีสี่สี่
แล้วก็มาอ้างปีห้าหกยุคนายกยิ่งรักนะครับแล้วก็ปีหกหนึ่ง
ต่ออายุสัญญาให้สบายใจเฉ่มเลยนะครับและนี่เอกสารที่ว่าถูกซุกซ่อนนะฮะ
เขาเรียกว่าเอกสารแนบหมายห้า เอกสารแนบท้ายห้าที่ซุกซ่อนแล้ว
วันนี้มันปรากฏออกมาชัดดังนั้นระบุชัดเจนเลยนะครับว่า
เอกสารหมายห้าระบุว่างี้หนึ่ง นะบริษัทนะต้องก่อสร้างอาคารและสิ่งปลูกสร้าง
ยกกรรมสิทธิ์ให้กระทรวงการคลังโรงแรมรีสอร์ทนะสี่ร้อยห้อง เห็นไหมครับ
ชัดเจนเลยนะครับ ข้อสองนะฮะเอกสารที่หายไปนะครับถ้าเอกสารอันนี้อยู่นะ
เขาเขาต่อสัญญาไม่ได้นะท่านประธานตั้งใจฟังนะ ข้อสองนะครับหันมา
บริษัทนะต้องยื่นแบบแปลน ก่อสร้างพร้อมเอกสารนะที่เกี่ยวข้องให้แก่กระทรวงการคลัง
ภายใน สิบสอง เดือนนะนับแต่วันที่ลงสัญญา
เขาไม่ได้ยื่นแปลว่าอะไรครับ
เองผิดไปตั้งแต่แรกแล้วนะอุบอิบกันไว้นะครับ
มาดูข้อข้อสามนะครับ
ซึ่งมันถอดมาจากหน้าสิบเอ็ดเนี่ยหน้าห้า นะฮะ
เขาบอกว่าบริษัทจะต้อง เริ่มลงมือก่อสร้างอาคาร
และสิ่งปลูกสร้างตามข้อหนึ่งภายในสิบห้า วัน
นับตั้งแต่ ผัง ทำแล้วเสร็จนะฮะและได้รับการอนุมัตินะ
นี่คือสิ่งที่บริษัทไม่ทำตามนั้นเลย
ข้อนี้มันเจ๊งกระบงแล้วมันต่อสัญญาห้าสิบปีไม่ได้
เอกสารชุดนี้จึงหายไปและผมก็ไปตามคืนมา

กฤษฎีกาก็ตัวดีนะครับตีความสองแง่สองงาม
ตีความยังไงครับครั้งแรกบอกว่าโอ๊ย
ทางฝ่ายราชการมีสิทธิ์ยกเลิกสัญญาผมย่อให้เลยนะครับ
แล้วก็อีกด้านหนึ่งบอกว่าถ้าจะต่อสัญญาก็ได้นะ
ถ้าเขาให้อะไรกับ ทางราชการที่เป็นประโยชน์
นี่ไงตีสองแง่สองงามศรีถนนชัยเอามาใช้เรียบร้อยแล้ว
นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่า
การตีความอันนี้แล้วทางผู้ที่จะอนุมัติให้เจ้าสัวเนี่ย
ไปอ้างกฤษฎีกาอ้างข้อที่เป็นประโยชน์
แต่ไม่ไม่อ้างข้อที่เป็นโทษหลักฐานมันจึงมัดแน่นเดี๋ยวส่งประธานนะครับ

ผมอยากจะบอกว่า สมัยก่อนเราเคยฟังเพลงสิบหกปีแห่งความหลัง
นึกถึงสุรพลสมบัติเจริญ แต่วันนี้ต้องนึกถึงนายประยุทธ์แทนเลย
เพราะว่าสิบหกปีเนี่ยผ่านนายกท่านนายกชวนขออนุญาตเอ่ยนาม
นายกทักษิณนะผ่านท่านพลเอกสุริจุลานนท์
ท่านนายกสมัครนายกสมชายนายกอภิษฎนายกยิ่งลักษณ์
ไม่มีใครยอมเซ็นให้เลยแต่มาเสร็จท่านประยุทธ์จันทร์โอชา
ไม่รับเงินชั่วนะครับนี่ไงเดี๋ยวมีหลักฐานนะโอ้โหมันมากเลยวันนี้
ผมไม่สงสัยว่านายกเพ่นหนีเลย นี่ไงฮะสิบหกปีแห่งความหลัง
ตีความมาแล้วเขาดองไว้เขาไม่กล้าเซ็นแต่วันนี้ประยุทธ์จันทร์โอชาเซ็นเรียบร้อย
อยากจะบอกก็คือว่า รายละเอียดผมไม่ลงแล้วเอาละข้อนั้นข้อนี้เป็นเรื่องของหลักการ
ไปข้ามไปเลย มันละมันละ
กล้องซูมหน่อยนะครับซูมอันนี้หน่อยนะครับ
กล้องเห็นไหมครับซูมหน่อยนะครับนี่นี่นี่ที่ที่ที่ ผมชี้อยู่เนี่ยเห็นไหมฮะ
ถนนนี่นะตัดโค้งโค้งโค้งผ่านที่เจ้าสัวหกร้อยล้าน
ที่ยอมทุ่มทุ่มทุนซื้อแพงกว่าสามเท่า ที่ผืนนี้นะฮะคนที่ซื้อนะครับ
ก็เป็นพราม แล้วก็ตั้งบริษัทอยู่ในเกาะบิติส
ซึ่งเป็นที่ฟอกเงินของกลุ่มมิจฉาชีพ ผมไปดูมาเองนะฮะ
ที่เป็นที่รุ่มลึกเห็นไหมครับนะฮะแล้วก็ในช่วงนั้นเนี่ย
เขาซื้อขายกันอยู่แค่ไม่เกินหมื่นสองปัจจุบันเขาจะขอขายแค่หมื่นแปด
ท่านประยุทธ์ขายได้แพงกว่าถึงสามเท่า นี่เป็นใบเสร็จไหม
ใบเสร็จหรือเปล่าอ้าวต่อ
ใบเสร็จใบนั้นยังไม่พอนะครับ ถ้ามาดูใบเสร็จใบนี้อีก
จากที่เอื้อให้สารพัด เอื้อเต็มไปหมดเลย
นะฮะเกิดอะไรขึ้นครับท่านประธานครับ
จู่ วินมอเตอร์ไซค์แถวนั้น กับชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเนี่ย เขามาบอกผม ว่าเอ๊ะมันมีบ้านคนใหญ่คนโตอยู่ที่นี่ในหมู่บ้านอะไรครับ
ท่านดูนะครับนี่ทางเข้า ระบบความปลอดภัยสุดยอดเลยนะครับ ต้องใส่หมวกกันน็อกปลอมตัวเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะฮะ
ถึงจะเข้าไปดูได้ นี่อันตรายมาก ท่านดูนะครับ ผังที่ดินนะฮะเนี่ยที่ดินบ้านสองหลังนี้ นะฮะ
เข้าไปปุ๊บเนี่ยเจอวงเวียน เจอศาลาเรือนรับรอง บ้านหลังนี้ติดวงเวียน ติดศาลาเรือนรับรอง ติดน้ำ
สวยมากนะท่านดูนะฮะที่วงวงพี่น้องสื่อมวลชนดูนะครับวงสวยมากเลย นะครับ
ผมไม่รับเงินชั่วนะไม่รับเงินคนชั่วแต่ไม่แน่ใจว่าบ้านคนชั่วรับหรือเปล่า
ดูนะครับ นี่คฤหาสน์หน้าตาอย่างนี้เลยนี่ในบ้านจริงเลยนะครับสองหลังเลยคู่เลย
เป็นบ้านแฝด บ้านแฝด อยู่ในโครงการนี้ฮะเห็นไหมฮะติดน้ำเลย
ด้านหน้าติดถนนนะครับหัวมุมเลยนะครับทำเลทองหัวมุมเลยนะครับสองหลังคู่เลย
เลขที่นะครับหนึ่งร้อยสิบห้าทับเจ็ดเจ็ดถึงเจ็ดแปด
ถ้าหลังเดียวมันก็ต้องเจ็ดเจ็ดสี่นี่เป็นสองหลังเนี่ยเห็นไหมมีเจ็ดแปดด้วย
เนี่ยกลัวเห็นไม่ชัดนะครับหนึ่งหนึ่งห้าทับเจ็ดเจ็ดถึงเจ็ดแปด
ปรากฏว่ารู้ไหมครับไปล้วงข้อมูลเนี่ยโดนล็อกหมดเลย
โดนล็อกหมดเลยไม่มีทางที่จะล้วงได้เลยบ้านใคร ชื่อใคร
ไม่มีไม่เชื่อใครแน่จริงลองไปค้นดูในสระบบนะครับ
ผมนี่เป็นนักสืบที่สุดแล้วยังไม่ได้เลย เห็นไหมครับ
ดูภายในสิครับว่าโออาระโหฐานขนาดไหนเนี่ย

เอาชาวบ้านได้ดูนานๆหน่อยเขาประท้วง กล้องซูมเลย
ท่าน ท่านสรัญวุฒิ รอสักครู่นะครับมีท่านศิระประท้วงเชิญท่านศิระครับ ท่านประธานครับผมศิระเจนจาคะ สมาชิก สภาผู้แทน ราษฎร พรรค ประชา รัฐนะครับเดี๋ยวไม่ได้ขึ้นไม่ได้เดี๋ยวก่อนท้ายๆ อันนี้ขึ้นก่อน
ภาพที่โชว์นะครับก็ยังไม่รู้บ้านใคร นะครับ
หรือหรือไม่ครับขอขอให้ท่านวินิจฉัยครับท่านครับ ครับ
ผมก็ขอวินิจฉัยครับว่า
มันก็ไม่มีการพิสูจน์แล้วครับว่าบ้านใคร
แต่ท่านผู้อภิปรายนำมาอภิปรายเพื่อไม่ไว้วางใจ
ไม่ไว้วางใจ ท่านนายกรัฐมนตรี ก็คงเป็นหน้าที่ท่านรัฐมนตรีครับ
จะจะจะชี้แจงในลำดับต่อไปนะครับ แล้วก็ผมผมคิดว่า
ก็ยังอยู่ในกรอบอยู่ ท่านใช้เวลาอีกสองนาที
ห้าสิบสองนาทีก็หมดแล้วล่ะครับ เชิญท่านสลันวุฒิต่อเลยครับ
ขอบคุณมากที่ออกมาประท้วงทำให้ผมนึกถึงเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่ง
ผมมารู้เรื่องนี้เพราะมอเตอร์ไซค์รับจ้างเขาบอกว่าเวลาหมอนี่ไปดูบ้านเนี่ย
มอไซค์จะถูกไล่ออกหมดเลยแล้วก็จะมีรถไปจอดรอเต็มไปหมดเลย
เขาถึงรู้ว่าเป็นบ้านใครเป็นรถใคร ถ้าเขาไม่ไล่มอเตอร์ไซค์รับจ้างนะ
เขาไม่รู้ ยิ่งกว่านั้นนะครับบ้านบ้านที่ว่านี่นะฮะ
เอามาโชว์ใหม่สิอีกทีนึงเขาอยากจะให้พูดซ้ำ
เออเองไม่มีหรอกพวกเราไม่มีบุญวาสนาได้อยู่หรอก

อ่าอ่าเปิดดูเลย นี่
ไปถามนายกว่ารู้จักไอ้เสียโต้งไหม

ปลูกต้นไม้ให้อะไอ้บ้านสองหลังเนี่ยไปถามนายกไป

รู้จักไอ้โต้งไหมไอ้โต้งมาเฟียพัทยาใหญ่อะ

ผมไม่บอกว่าเป็นใครนะมันชื่อไอ้โต้ง

โอเคนะครับได้ได้มีการพูดต่อ
และนี่นะครับมีคนสงสัยว่า
จารย์คฤหาสน์หรูกว่าห้าร้อยล้าน
เป็นเพราะว่าไปยืดอายุยืดข้อกฎหมายเรื่องการปรับที่ดิน
สามสิบเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าเรียกเก็บภาษี
ป่านนี้ยังทำอะไรไม่ได้เลย ออกมาทำไม
ประกาศนโยบายหาเสียงทำไมพอเจอที่เจ้าสัวเป็นไงฮะ
หงายเก๋งหงายเก๋งเลยจนป่านนี้ยังไม่ได้เก็บเลย
ผมไม่ต้องสงสัยหรอกครับว่าถ้าผมเป็นเจ้าสัว
ผมจะให้มากกว่านี้อีกนะนี่เจ้าสัวยังใจไม่ถึงเท่ากับสลันวุฒินะ
บอกนายกด้วย ทำไมใช้ง่ายราคาถูกเกินไป

ผมเจ็บปวดมากนะพี่น้องถูกกดดันเวลามาก
บอกว่าให้เวลาผมอีกสิบห้านาที
ผมยังมีตั้งหลายเรื่องเนี่ยไม่ได้แฉ
มันเพื่ออะไรกันสภาแห่งนี้มันทำเพื่ออะไรกันเนี่ย

ที่คนอื่นพูดพร่ามตั้งหลายชั่วโมงยังพูดได้ไร้สาระเลย
แต่มีอำนาจไว้ในในพักมีเส้นเว้ย

เอาละผมจะเข้าเร็วแล้วเรื่องใบเสร็จเลยนะทีนี้ดูนะ
ใบเสร็จนะถ่ายเลยนะครับมีใบเสร็จนะครับ
สารวุฒิระดับนี้แล้วต้องมีใบเสร็จไม่ใช่มาพูดลอย
เห็นไหมฮะผมอ่านเร็วเลยก็ได้
อันที่หนึ่ง การเอื้อสัญญาต่ออายุศูนย์ราชการศูนย์ประชุม
สองซึ่งซึ่งทำให้รัฐเสียหายเป็นระดับแสนล้าน
การเอื้อเลื่อนเก็บภาษีนะฮะประมาณมูลค่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่หนึ่งล้านล้าน
ตีว่าไล่ละล้านก็ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้าน
เท่ากับว่าเก็บภาษีได้ประมาณสี่แสนล้าน เงินมันหายไปไหน
ท่านประธานครับ ผมศิระครับ
เอาอยากดูใบเสร็จ นี่ไงอย่า ประท้วงสิจะได้เห็นใบเสร็จอะหมดเวลาอภิปรายแล้วครับท่านครับ
ท่านสรันวุฒิเดี๋ยว ท่านศิระประท้วง

ครับ ขอให้ท่านประธานควบคุมเวลาผู้อภิปรายครับ
ที่เขาตกลงไว้ครับ ครับท่านครับ อ๋อ
ทาง วิปฝ่ายค้านเขาเพิ่มเวลาให้ท่านสราญวุฒิ
อีกสิบห้านาทีครับผมได้รับทราบแล้วนะครับ
ไม่เป็นไรนะครับ ท่านศิระก็ไม่ต้อง ประท้วงหรอกครับผมอยากจะผมอยากจะเฟี้ยง ตรงนี้เลยแล้วผมไม่
เวลาฝ่ายค้านใช้ไปก็หมดเวลาไปเองนะครับ

เห็นไหมใบเสร็จที่ตัดถนนโค้งไปหาที่นายกอะ
ใบเสร็จที่เป็นคฤหาสหรูสองหลังเนี่ยมูลค่าห้าร้อยล้านเนี่ย
เป็นใบเสร็จหรือไม่นะยังมีเรื่องอีกเยอะนะผมยังยกตัวอย่าง
เท่านี้เองนะครับ นี่คือความเจ็บปวดของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ
มาดูเจ้าสัวอีกลายหนึ่ง อย่าเพิ่งขึ้นนะ
เอาเขาขึ้นไปแล้วเขารู้หมดเลย ผมไม่เอ่ยชื่อนะ
เห็นแค่นี้ก็รู้แล้วเอาลงก่อนดีกว่าเผื่อคนบางคนยังไม่เห็น
เจ้าสัวลายนี้ต่างกับลายแรก ลายนี้ไม่เลี้ยง
จะเลี้ยงตอนโตมีอำนาจแล้วใครมีอำนาจเอามาเลี้ยงเลย
เกษียณก็เอามานั่งเป็นประธาน นะแล้วจะใช้ใครเมื่อไหร่ก็เอาเป็นก้อนให้จบเลย
ยังต้องยอมถอยให้เลย ไปประมูลที่ รถไฟความเร็วสูง
เห็นไหมฮะไปช้าเก้านาทียังสามารถเอากลับมาได้
โอ้โหเก่งสุดสุดสาธุเก่งมากผมยอมแพ้ผมไม่เอ่ยชื่อนะ
เจ้าสัวลายใดท่านไปนึกเอาเอง
ยิ่งกว่านั้นนะฮะเจ้าสัวรายนี้เนี่ยปรากฏว่าไงรู้ไหมครับ
ควบเสร็จเรียบร้อยกลายเป็นอะไรรู้ไหมครับ
เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปทะลุ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกลายเป็นผูกขาด ผูกขาดตลอดชีวิตนะฮะ
นี่คือสิ่งที่เจ้าสัวรายนี้ทำเอาป้ายลง
และมันมีระเบียบที่ผิดกฎหมายก็คือว่าการที่จะไปผูกขาดอย่างเงี้ย
กรตหรือว่าในเรื่องของตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเขาจะมีข้อห้าม
เพราะเป็นบริษัทอยู่ในตลาดทรัพย์ แต่รายนี้ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาสองเด้งครับเด้งที่หนึ่งสามารถควบรวมได้เกินเจ็ดสิบ
ทำให้ร้านรวงร้านของชำทั้งประเทศเจ๊งละเนละนาด
และคนนี้รวยคนเดียวโดยนายกช่วยเหลือให้การสนับสนุน
ไม่มีกฎหมายออกมาเพื่อที่จะคุ้มครองอาชีพเล็กๆร้านของชำ
ร้านรวงเล็กเล็กหมดเลย เจ้าสัวรายนี้ส่งร้านไปยึดหมด
คนอื่นไม่ต้องขายเลย จะมีกำไรสักวันหนึ่งสามสี่ร้อยบาท
เลี้ยงครอบครัวไม่มีได้ไม่ได้เลยเจ้าสัวยึดหมดเลย
นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น และสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่า
แย่กว่านั้นนะครับนอกจากผูกขาดตรงนี้แล้วเนี่ย
มันจะมีข้อกฎหมายอันหนึ่งก็คือว่าถ้าผูกขาดต้องมีบทลงโทษ
มีทั้งโทษจำโทษปรับ นะฮะสุดท้ายนะครับ
เจ้าสัวลายนี้ไม่โดนจำไม่โดนปรับเลยปรับหน่อยเดียวเท่านั้นเองเป็นพิธี
นะแล้วก็ปล่อยให้ ยังสามารถผูกขาดต่อไปได้
แต่ในสัญญาระบุว่าไงนะครับ ถ้าผูกขาดนะต้องซื้อของในชุมชนนะ
ไม่เกินสิบเปอร์เซ็นต์ ใครไปตรวจว่าซื้อของในชุมชนจริงไหมสิบเปอร์เซ็นต์
ใครไปตรวจ แล้วก็บอกว่าภายในสามปีนะห้ามเพิ่มร้านเขาห้ามไปผูกขาด
เพิ่มใครผูกแค่นี้นะครับกินตลอดชาติก็ไม่หมดแล้ว
อย่าว่าได้สามปีเลยสามสิบปีก็ไม่ไหวไม่มีใครสู้เขาได้เลย
นี่คือความจริงของประเทศไทย และยิ่งกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมครับ
สัวนี่นะนอกจากจะกินรวบแล้วลูกน้องยังแทะกระดูกอีก
มีการที่เขาเรียกว่าเอาข้อมูล insider เพราะเนื่องจากเป็นบริษัทอยู่ในตลาดหลักทรัพย์
แล้วก็เอาไปปั่นหุ้นเอาไปช้อนหุ้น นะโดยด้วงรู้ข้อมูลก่อนคนอื่น
ล้วงรู้ข้อมูลภายใน ล่วงรู้ภายใน ก็จึงสามารถทำให้ได้ประโยชน์
แล้วก็ไปโกยเงินในตลาดหลักทรัพย์ ถูกจับได้ สุดท้ายเป็นไงครับ
ลอยนวล ลอยนวล ไม่เป็นไรเส้นใหญ่มีเงิน เส้นใหญ่มีเงิน
พี่น้องจำไว้นะเส้นใหญ่มีเงินไม่ติดคุก นี่คือความจริงประเทศไทย
และสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่าเอาขึ้นตรงนี้เลย
เนี่ย เนี่ย มีชาร์ตว่าเขาผูกขาดมายังไงไล่มายังไง
มีการอนุมัติยังไงนะฮะจะต้องอนุมัติภายใต้เงื่อนไขอะไร
เห็นไหมครับที่ผมบอกว่าภายใต้เงื่อนไขต้องซื้อของในชุมชน สิบเปอร์เซ็นต์
ซื้อไม่ซื้อไม่มีใครไปตรวจหรอกเห็นไหมครับ
แต่ว่าปล่อยให้ลอยนวลและทุกวันนี้ยังลอยหน้าลอยตา
เขาไปบอกให้ใครซื้อรู้ไหมให้ภรรยาให้น้องให้ลูกน้อง
ท่านสลันวุฒิครับ ขัดขัดขัดจังหวะนิดเดียว
คือผมฟังท่านพูดถึง บุคคลภายนอกหรือหน่วยงานภายนอกพอสมควร
แต่ว่า ผมว่าท่านรีบเข้าโยงเข้ามาที่ อภิปรายไม่ไว้วางใจท่านนายกนะครับ
เพราะถ้าไปลงตรงนั้นยาวมันจะเป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจเจ้าสัวไป นะครับ
เพียงแต่ว่าท่านอธิบายให้ให้โยงให้เห็นความผูกพันกับท่านนายก
ที่ท่านจะมาไม่ไว้วางใจนายกไม่ไว้วางใจรัฐบาลยังไง
ตรงนี้นะครับเวลาท่านมีจำกัดแล้วนะครับนั่น

ขนาด ท่านผู้บัญชาการทหารเรือเนี่ยยังต้องยอมถอยเลย

ใครที่มีอำนาจสับสนเจ้าสัวไหม
ถ้าไม่สับสนเจ้าสัวจะทำได้หรือ
สัมประธานต่างใครเป็นคนอนุมัติ
ที่ทำเลทองที่มักกะสันเขาก็ได้ไป
ที่ติดทางรถไฟทั้งสองข้างทางก็ได้ไป

และใครมีอำนาจอนุมัติโครงการใหญ่เล่าครับ
ตาสีตาสาชาวบ้านธรรมดาธรรมดาจะมีโอกาสได้ไหม
นี่คือความจริงครับกราบเรียนท่านประธานนะฮะ
เอาละผมเคารพท่านประธานผมจะข้ามไปเลย นะฮะ
เวลาก็จำกัดกดดันเวลาผมด้วย นะ

กล้องซูมเลยนะครับสื่อมวลชนซูมเลยนะครับ
นี่ใบเสร็จของเจ้าสัวนะครับจอจานนะครับ
ใบเสร็จ ใบเสร็จนะครับเฉพาะบางส่วนนะไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ
ระดับสลันพุทธและต้องมีใบเสร็จครับ
ต้องมีใบเสร็จจะเอาประทับตาด้วยไหม
เห็นไหมครับ เอาละผมไม่เสียเวลา ผมจะผ่านไปเร็ว
ทีนี้เข้ามาในเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่ง
เรื่องนี้ไม่อภิปรายไม่ได้เป็นความเป็นความตายของบ้านเมือง
ก็ผมได้กราบเรียนผ่านท่านประธานไปตั้งแต่ตอนที่ขึ้นอภิปรายครั้งแรก
จะไม่แตะต้องหรือก้าวล่วงสถาบัน
ก็จะพูดเฉพาะสิ่งที่ดีๆ ให้กับสถาบันเท่านั้น
ก็ขออย่าได้ประท้วง ถ้าเกิดท่านใดประท้วงก็แปลว่าไม่จงรักภักดีนะฮะ
ไม่เคารพสถาบันนะผมบอกก่อนนะฮะเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน
อันที่หนึ่งเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่อง สถาบัน
ท่านนายกท่านนี้ชอบแอบอ้างเอาแอบอ้างสถาบัน
เพื่อประโยชน์ของตัวเอง นะมีข้อคิดเห็น ที่ผมได้พบกับอดีตนายกหลายท่าน
ทุกคนสะท้อนเป็นเสียงเดียวกันเลยนะมักจะพูดเสมอว่า
สถาบันเนี่ย ควรจะอยู่เหนือความขัดแย้ง
แต่นายกคนนี้ชอบไปทำให้สถาบัน

กลางความขัดแย้งแล้ว ตัวเองก็ลอยตัว ลอยนวล ท่านประธานครับขอประท้วงครับ
นี่คือสิ่งที่ผมได้ฟังสะท้อนจากอดีตนายก ที่ผม เคารพรัก ทั้งนั้นเลยท่านประธานครับ ท้วงครับ
พูดเป็นเสียงเดียวกันหมด ไม่ดีเลยครับที่จะไปดึงให้ท่านสถาบันเนี่ยลงมา
มีความขัดแย้งกับประชาชน แล้วอะไรก็ตามนะที่เป็นเรื่องกระทบกับประชาชน
ท่านผู้อภิปรายได้พูดถึงสถาบันอย่างชัดเจนแล้วก็ผมคิดว่าเราได้พูดคุยกันไปพอสมควรแล้วท่านประธานก็เคยมีมีดำริว่าไม่ไม่อยากให้พูด
และทำให้มีความเสียหายนะครับ
ขอให้ท่านเตือนผู้อภิปรายให้หยุดการอภิปรายในเรื่องนี้ดีกว่าครับ
จะได้เป็นประโยชน์ต่อการประชุมของเราต่อไปครับ
วันรุษ ยุทธ ยึด ยึด ถ้อยคำในยตินะครับ
อย่าออกนอกถ้อยคำในญัตติครับ
ครับ ครับจะทำตามบัญชาท่านประธานอย่างเคร่งครัดเลยครับ
ครับ เพราะว่าสิ่งที่ผมจะกล่าวทั้งหมดนี้ เป็นความจริง
และผมเป็นห่วงนะสถาบันที่ประชาชนเคารพรัก
มีคนไปแอบอ้างไปโหนแล้วก็จะทำให้กระทบกระเทือนสถาบัน
ผมทนไม่ได้ ผมก็ต้องมาบอก ถ้าท่านประท้วงเนี่ย
ท่านต้องคิดนะว่าท่านประท้วงเพื่ออะไร ผมกำลังปกป้องสถาบันนะฮะ
สิ่งที่ผมจะพูดทุกประโยคทุกถ้อยคำคือการเคารพปกป้องเชิดชูสถาบันทั้งสิ้น
ทนฟังหน่อยเถอะครับ พอมันไปกระทบตัวคนที่ท่านมีความรู้สึกว่าเขาเอื้อท่านมาตลอดเนี่ย
ท่านก็ทนไม่ไหว กราบเรียนผ่านท่านประธานไปนะครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า
คุณประยุทธ์เนี่ยนะ ใช้แต่กฎหมาย ใช้แต่ความรุนแรง
นะจนหมดความน่าเชื่อถือ สิ่งที่ผมจะอภิปราย
หากเป็นเรื่องที่ทำระคายเคืองเบื้องยุคลบาท ผมจะขอให้เอารถตำรวจมารับผมไปได้เลย
เพราะผมมีแต่ความจงรักภักดี ผมอยากจะเรียนตรงนี้
และผมอยากจะบอกว่าการกระทำนะที่ทำให้สถาบันต้องมายุ่งเกี่ยวกับการเมือง
ท่านยึดอำนาจ พอยึดอำนาจเสร็จ ท่านก็ไปทำยังไงครับ
เสมือนหนึ่งท่านไปปล้นอำนาจมา แต่ท่านก็ไปขอให้สถาบันนะ
ให้ลงนามเพื่อรับรอง ท่านประธานครับ
ครับส่วนครับ อันนี้ต้องขอเลย

ด้วยตัวเองขอร้อง

ขอท่านให้ประธานอภัย ครับ

ท่านประยุทธ์เองเนี่ย
ก็ชอบอ้างอิง แล้วก็ไปเอาค

คน วันนี้จับไปทั้งหมดเนี่ย
สองร้อยยี่สิบแปด รายที่เป็นคดี
อยู่นะฮะ ใครที่เป็นฝ่ายตรงข้ามเอา
หนึ่งหนึ่งสอง ยัดใส่หมดเลย ไม่ไป

ยุทธ์กำลังทำอยู่ และด้วยการไล่

ขออนุโปรประธานครับขออนุโปรประธานครับขออนุโปรประธานครับขออนุโปรประธานครับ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

ขออนุโปรประธานครับขออนุโปรประธานครับขออนุโปรประธานครับขออนุโปรประธานครับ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
ขออนุโปรประธานครับขออนุโปรประธานครับขออนุโปรประธานครับขออนุโปรประธานครับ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

วิจัยด้วยครับ ครับ ยังคงเป็นการอภิปรายก
หานายกรัฐมนตรี แต่เป็นการกล่าวหาที่ใช้ข้อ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

ขออนุโปรประธานครับขออนุโปรประธานครับขออนุโปรประธานครับขออนุโปรประธานครับขออนุโปรประธานครับขออนุโปรประธานครับขออนุโปรประธานครับขออนุโปรประธานครับขออนุโปรประธานครับขออนุโปรประธานครับขออนุโปรประธานครับขออนุโปรประธานครับขออนุโปรประธานครับขออนุโปรประธานคร
ท่านประธานนะผมจะเคารพคำแนะนำท่านประธานอย่างเคร่งครัดที่จริงคำนี้ต้องให้ท่านนายกมาตอบ นะครับ
แล้วก็สิ่งที่มันสะเทือนใจผมอีกประการหนึ่ง ก็คือว่า เมื่อเกิดเรื่องต่างๆขึ้นมา บ้านเมืองเนี่ยยังอยู่ในวิกฤต นะฮะ
แล้วท่านก็ แทนที่จะทำอะไรเพื่อทำให้สถาบันเนี่ย เป็นที่เคารพรัก แต่ท่านก็ไม่ทำเท่าที่ควร

ครับผู้อภิปราย ปิดบังคับข้อหกสิบเก้าครับ พูดถึงสถาบันบ่อยครั้งมากเกินไปครับแล้วก็ ขอให้ท่านประธานวินิจฉัยครับ ผม
ผมเตือนเลยครับยังคงอยู่ในกรอบที่ ไม่เกินไปกว่าญัตติครับ
เชิญครับหลีกเลี่ยงได้สรวุฒิครับ
ผมใกล้จะจบแล้วนะครับ อย่าประท้วงนะครับเดี๋ยวผมลากยาวนะฮะ ครับผม
ผมข้ามไปตั้งเยอะนี่เคารพท่านประธานนะ
ที่สุดเนี่ย ทางข้าราชบริพารของพระองค์ท่านเนี่ย อดลนทนไม่ไหวก็ต้องออกมาช่วยกันทำช่วยกันแก้ปัญหา
นี่คือสิ่งที่อยากให้นายกสำเนียกว่าท่านได้ทำอะไรไป ท่านประธานครับ ครับ
ขอขอให้ผู้อภิปรายถอนคำสำเร็จครับ ครับ เดี๋ยวประเด็นนี้
ผมคิดว่าเป็นโอกาสที่ท่านนายกรรมรีจะได้ชี้แจงครับ
เชิญครับ เวลามีปัญหา เรื่อง ผมคิดว่า สรวุฒิครับ
ผมแนะนำนะครับผมคิดว่า ประเด็นนี้พอสมควรแล้วครับ
พอสมควรแหละครับ เอาผมจะข้ามเร็วไปนิดนึง
ผมจะเคารพประธานนะที่จริงมีแปดแผ่นผมจะเอาแค่แผ่นเดียว
หนึ่งในแปดเลยนะครับยกทิ้งเลยนะฮะเอา
ต่อหน้าเลยหลักฐานชัดเจน
เวลาเกิดปัญหา สำคัญสำคัญเรื่องใหญ่ๆโต
ท่านก็ส่งลูกสมุนออกมาเจรจาแทนที่จะมาดูแลเอง
ทำให้เรื่องที่ยุติได้ง่ายก็กลับไม่ยุติ
แทนที่จะมีการพูดคุย เข้าใจ เข้าถึงแล้วแก้ปัญหา
แต่ท่านก็ไม่ทำ ท่านชอบโยน สิ่งไหนดีๆท่านก็จะรับเอาไว้
อันไหนไม่ดีท่านก็ไปโบ้ยใส่คนอื่น นี่คือพฤติกรรมของคนชื่อ
ประยุทธ์จันโอชา ทั้งทั้งที่ปัญหาน่ะน่าจะยุติโดยง่ายนะฮะ
กลับทำให้ปัญหาลุกลามขึ้นมา นี่คือพฤติกรรมของท่าน
หรือว่าท่านต้องการให้เป็นปัญหาต่อไปจะได้สืบทอดอำนาจนาน
คนเขาตั้งข้อสังเกตมานะครับ ถ้าทำอย่างนั้นจริงๆเนี่ย
เลือดเย็นมาก นะถือว่าท่านเห็นแก่ตัวที่สุดเลย
ท่านเห็นแก่ตัวที่สุดถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ
สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่า เอาละผมจะข้ามไปอีกหลายเรื่องเลย

เรื่องการแต่งตั้ง บางครั้งเนี่ยเป็นการแต่งตั้งโดยท่านเอง
ท่านมีอำนาจอยู่ในมือ พอมีใครมาพูดว่าเอ๊ะ
ทำไมแต่งตั้งแบบนั้น ท่านทำยังไงรู้ไหมครับ
ขออนุญาตนะครับผมไม่ก้าวล่วงนะครับ
ท่านทำแบบนี้ คนก็จะเข้าใจพระองค์ท่านผิดแต่
จริงๆเป็นความผิดของท่านความจงใจของท่าน
แต่ท่านจงใจทำแบบนี้มีคนบอกผมหลายคนเลย
ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ผมเคารพนะฮะได้มาเล่าผมฟังเนี่ย
ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวเลยคุณประยุทธ์เนี่ยเอาดีใส่ตัว
เอาชั่วให้คนอื่น ผมไม่ได้เอ่ยใครนะฮะ
นี่คือสิ่งที่คุณประยุทธ์ทำ ดูอย่างนะฮะ
คุณประยุทธ์ยึดอำนาจเข้ามาเนี่ย คุณแต่งตั้งน้องชายคุณมาเป็นปลัดกระทรวง
กลาโหมถ้าคุณไม่ยึดอำนาจเนี่ยน้องชายคุณจะได้เป็นไหม
ผมถามแค่นี้สั้นนะไม่พูดเยอะ จะย่อเลย
เรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งท่านประธาน ผมจะพยายาม พูดให้ระวังที่สุด
สิ่งที่สำคัญมากวันนี้ ท่านนำความเสื่อมเสีย
มากระทบสถาบัน กรณีท่านไปแอบอ้าง
กับผู้นำในภูมิภาค ให้ดำเนินการ สมมุติครับ

เรื่องนี้พอพอแล้วครับ ครับผมผมจะย่อจบแล้วฮะ
ท่านประธานจะย่อสั้นเคารพท่านมากเลยนะฮะ
ประเด็นนี้พอแล้วครับท่านครับ ครับครับเอาเอาสั้นสั้นก็คือ
ผู้นำเขาก็ไปซุบซิบกันว่าเขาก็อึดอัดไม่สบายใจ
เห็นไหมครับ ที่จริงท่านต้องรับเอง เป็น ครับ
จะไปแอบอ้างทำไมต้องรับเองสิลูกผู้ชายชาติทหารเนี่ย
ขอบคุณครับจบจบประเด็นนี้ครับผม ดีครับ ครับได้ครับ

ผมจะผ่านเรื่องนี้ไปให้เคารพท่านประธานนะฮะ
ไม่งั้นเจอจัดหนักเลย นะ คือในฐานะที่เป็นคนประชาชน
คนที่จงรักภักดีคนหนึ่ง อยากให้ประชาชนทั้งแผ่นดินรู้ความจริงว่า
เบื้องหลังเนี่ยมันเกิดจากอะไร
ท่านประธานวิจัยผมจบแล้วจะให้ต่อเลยครับ จบครับประเด็นนี้จบเลยครับ
ประเด็นนี้จบ จบเลยครับ เขาเพียงแต่บอกว่าอยากจะพูด ก็ยังยังฝ่าฝืนท่าน นะครับ
โอ้โหงานเข้าเลยจดละหลายรอบเลยนี่รับจ๊อปใหญ่เลยนะเนี่ย
อย่าไป สารวุฒิเป็นสิทธิ์ของสมาชิก งานเข้าเลย
เป็นสิทธิสมาชิกประท้วง ท่านประธานครับ เอาผมถอนนะถอนฮะ
งานไม่เข้าครับถอนครับ ศิระครับก็ถอนแล้วครับถอนแล้ว

เรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องที่ผมได้ทราบความจริง
แล้วได้ศึกษา เมื่อได้ศึกษาเรื่องนี้ว่ามีที่มาที่ไปยังไงเนี่ย
บอกตรงเลยนะครับผมเลื่อมใสบุคคลคนนี้มาก
บุคคลคนนี้นะครับ ผมอยากจะเล่าถึงว่า พ่อเขาเนี่ย
เป็นยศพันโท นะ ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีฮะ
เป็นข้าราชการที่ดี ทำถูกต้องมาทุกอย่างเลย
พันโทท่านนี้เป็นถึงลูกเขยพญา ซึ่งผมยกย่องนะครับ
ซึ่งเขาถูกกล่าวหา ว่าเป็นลูกเขยกบฏ
ทั้งทั้งที่เขาไม่ได้เป็นคนกระบดเลย สุดท้ายเนี่ยนะฮะ
เขาก็ถูกกันแกล้งโยกย้าย จนต้องลาออก อยู่ไม่ได้

แต่เขาก็สอบตก ชีวิตเขาน่าสงสารมากนะครับ
แล้วเขาก็กลับมารับราชการรับรับใช้บ้านเมือง

เขามาลงสมัครสอสออีกครั้งหนึ่ง ท่านประธานครับ
และท่านก็ได้เป็นสอสอจังหวัดเพชรชบุรีครั้งนี้
เมื่อเกิดการยึดอำนาจ ท่านและพวก ถูกจอมพลผ้าขม้าแดง
เรียกว่าจอมพลสฤษดิ์ก็ได้ไล่ล่า ตั้งข้อกล่าวหา ว่าเป็นคอมมิวนิสต์
จากนายทหาร จากสส ต้องลี้ภัยไปอยู่ปักกิ่ง
และไปสมัครเป็นพักคอมมิวนิสต์ ประเทศไทย
นะที่ปักกิ่งกลายเป็นคนสำคัญของพรรคคอมมิวนิสต์ประเทศไทยไป
และได้มีการตั้งองค์กรเพื่อมีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง
ในสมัยนั้นนะฮะซึ่งมีการต้องมา ต่อสู้ท่านประธานครับ

ขอประท้วงผู้อภิปรายปิดข้อบังคับหกเก้าครับ

ก็ ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาไปไหน

ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหก ได้มีคนบ้าอำนาจขึ้นมาปกครองประเทศ

ที่เขาเรียกว่าจอมพลผ้าขม้าแดง
คนนี้แหละครับเที่ยวไล่ล่าปราบ
ยังจำได้นะครับเพราะประวัติศาสตร์ตอนนี้

ไล่ล่าฆ่าคนที่คิดต่าง
วิธีการไม่ต่างจากคุณประยุทธ์ในขณะนี้เลย

พันโทคนนี้ก็อยู่ในเป้าหมายการปราบปราม
จนเขาต้อง หนีไปอาศัยอยู่ที่ปักกิ่ง
สารวุฒิครับผมอยากจะขอร้องนะครับ
คือประวัติศาสตร์บางเรื่องเนี่ยเราเล่าได้
แต่ว่าไปประนามใครใครชั่วใครเร็วเนี่ยครับไม่ไม่ควรทำนะครับ
รับบัญชาครับจะไม่ประนามแล้วครับ

ก็มีการต่อสู้ไปอยู่ในป่าในเขา
สุดท้ายก็ไปได้กับลูกสาวพญาที่ว่าเนี่ย
แล้วก็ได้ลูกชายท่านหนึ่ง เกิดขึ้นที่นั่นเลย
แล้วลูกชายที่สุดก็ได้มาเป็นทหาร เป็นหน่วยรบพิเศษ นะ
วันหนึ่งพ่อเสียชีวิตในปีสองพัน
ลูกชายคนนี้ก็ไปเยี่ยมพ่อที่ปักกิ่ง
ขณะที่ประเทศไทยเนี่ยมีการปกครองแบบหนึ่ง
ที่ปักกิ่งก็เป็นแบบคอมมิวนิสต์ พ่อเป็นคอมมิวนิสต์
ถ้าเกิดจะเอากฎหมายมาไล่จับไล่ล่าจริงๆลูกชายคนนี้ก็ต้องติดคุก
ก็ต้องออกจากราชการทหารเพราะมันขัดแย้งเรื่องระบบการปกครอง

และขณะที่ทำงานในยุคนั้นเนี่ย นะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า
มีแต่ความขัดแย้งในสมัยจอมพลผ้าขม้าแดงซึ่ง
หลายคนมองแต่ในภาพดีแต่ภาพไม่ดีก็เยอะ และ คุณประยุทธ์ชอบอ้างว่า มีคนหมิ่นสถาบัน
เป็นเรื่องที่คุณชอบใช้เป็นครอบจักรวาล
แล้วก็เป็นเครื่องจักรในการสังหาร ที่จะทำลายล้างทางการเมือง หรือฝ่ายตรงข้าม ครับคำกล่าวหานี้ต้องระวังครับ

ผมผมทราบแล้ว ครับผมถอนครับ
ผมถอนครับ ผมถอนเลยครับ ผมอนุญาต
ถ้าผมจับความได้แล้วครับผมผมผมอนุญาตให้เล่าต่อครับ
สิ่งต่างเหล่านี้ ท่านเห็นหรือยังครับว่า
รอยแยกทั้งหลายที่เกิดขึ้นจากการบริหารงานของท่าน
เรียนแบบจอมพลผ้าขม้าแดงเลยนะครับ
มันเกิดจากคนชื่อประยุทธ์จันโอชา
และคุณประยุทธ์มานั่งอยู่ตรงนี้
ผมต้องชื่นชมนะฮะสมัยท่านป๋าเปรม

ที่ช่วยเหลือเอาคนเห็นต่างมาช่วยกันพัฒนาบ้านเมือง
แล้วก็หลายคนได้กลับออกจากป่า
วันนี้ก็มานั่งอยู่ในนี้เป็นรัฐมนตรีก็มี
เป็นอดีตรัฐมนตรีก็มี
เพราะนโยบายนั้น คุณประยุทธ์เคยเอามาใช้ไหม

แบบเดียวกับจอมพลผ้าขม้าแดง

สุดท้ายเมื่อเสียชีวิตปรากฏว่าไงฮะ

สิ่งที่บอกว่าเป็นสุดยอด

นี่คือใบเสร็จทั้งหมดที่คุณไม่ได้มาเห็นนะครับ

แต่ละใบเสร็จที่ว่าไม่รับเงินคนชั่วนะฮะนี่คือใบเสร็จ
สรุปว่ามีใบเสร็จเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างรถถังรถบัส เรื่องเจ้าสัว นะฮะ ต่างๆ
เห็นไหมฮะจริงมีเป็นร้อยใบนะผมแค่เอามาเป็นน้ำจิ้มเท่านั้นเอง
สุดท้ายนี้ ตั้งแต่ที่คุณประยุทธ์ ยึดอำนาจไป
คุณตั้งตัวเองเป็นนายก พาชาติล่มจม
เมืองไทยในยุคประยุทธ์เป็นนายก เขาเรียกเป็นยุคที่เรียกว่าแผ่นดินแปรปรวน
สังคมล่ม ใจคนแตกสลาย ใจคนแตกสลายเลยนะครับคุณประยุทธ์
และสิ่งที่ผมอยากจะบอกคุณสุดท้ายเลย ก่อนจะจบ
นายพลคนนี้นะครับพ่อ คือพันโทพยม
ส่วนลูกเป็นประธานองค์คมนตรีโชว์ให้ดูเลย
ถ้าไม่มีนโยบายที่โอนอ่อนผ่อนปลนแล้วให้อยู่กันได้เนี่ย
เราจะไม่มีประธานองค์คมนตรีนะ ท่านพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์
ผมเคารพรักท่านมากเลย

ดูตัวอย่างนะครับ ผมอยากให้คุณเรียนแบบสิ่งดีๆ
พอเขาไปไล่ล่าแบบจอมพลผ้าขม้าแดง พันโทพยมต้องหนีตาย
เห็นไหมครับวันนี้คุณยังกระทำเยี่ยงนั้นอยู่เลย
นะ แล้ววันนี้คุณเห็นไหมครับผมแต่งชุดสีอะไรมาครับ
พี่น้องดูนะครับสื่อมวลชนซูมเลยนะครับ
ผมตั้งใจแต่งชุดดำ แต่งมาทำไมครับ
เพื่อไว้ทุกข์ให้กับคุณประยุทธ์จันโอชา ที่ไม่สำนึก
นะฮะไม่มีสำนึกแห่งการเสียสละ ผมไว้ทุกข์ให้กับอนาคตที่มืดมน
ของลูกหลานคนไทยทั้งประเทศ ผมไว้ทุกข์ให้กับความทุกข์ยาก
อย่างแสนสาหัสของคนไทยทั้งประเทศคุณประยุทธ์จันทร์โอชา
ผมไว้ทุกข์ให้คุณครับ สารวุฒิครับ บังเอิญเล่าไม่จบ
บุคคลที่ท่านยกย่อง จบแล้วครับท่านประธานครับ
ครับผม จบแล้วครับแล้วผมขอยื่นเอกสารเลยนะครับ
เอกสารหมายห้านะครับ สารวุฒิครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ
เดี๋ยวสมมุตินะเดี๋ยวด้วยความรัก ตอนที่ก่อนผมขึ้นมานะครับ
ผมฟังอยู่ ท่านพูดถึงบุคคลภายนอกผู้หนึ่งใช้คำว่าไอ้โต้ง
มาเฟียแห่งพัทยา ถอนด้วยครับ
ถอนครับท่านประธานนะด้วยความเคารพ ถอนเลยฮะ ผมไม่อยากโดน
ไหนไม่สุภาพถึงแม้ท่านบอกไม่บอกผมถอนหมดเลยครับ
ถอนเกลี้ยงเลยครับครับเพื่อประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะฮะ
ครับขอบคุณมากครับ ท่านนายกรัฐมนตรีครับ
เชิญนะครับ ท่านท่านประธาน
ท่านวิรัติเชิญนะครับเชิญ ท่านประธานที่เคารพครับผม
บัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐ นครราชสีมา
ผมรอท่านประธานแล้วก็รอท่านผู้อภิปรายจบ
เลยต้องขออนุญาตว่า เมื่อสักครู่ผมได้มีโอกาสได้คุยกับ
ซึ่งเวลาตอนนี้ต้องเรียนท่านประธานว่า เรามีเวลาของพรรค ร่วมฝ่ายค้านนี่เหลือประมาณสิบชั่วโมงกว่า
ในส่วนสิบชั่วโมงนี้ท่านประธานฮะ ผมก็ได้มาปรึกษากับทางในส่วนของวิปฝ่ายค้าน
ทำอย่างไรที่จะให้มีการประชุมในวันนี้ จบภายในคืนนี้
ซึ่งผมเองก็ได้รับการร่วมมือจากทางในส่วนของฝ่ายค้านเป็นอย่างดีก็คือ
เพื่อจะให้การประชุมในวันนี้จบในวันนี้ก็คือ
ในส่วนนี้ทางวิปฝ่ายค้านขอให้เวลารัฐบาลตอบหนึ่งชั่วโมง
และในส่วนของฝ่ายค้านที่เขายังจะเหลือในการอภิปรายเขาขอเหลือตัดอยู่เพียงแค่เจ็ดชั่วโมงครึ่ง
ถ้าเป็นไปลักษณะนี้ก็ต้องเรียนท่านประธานว่าก็สามารถที่จะโหวตในวันพรุ่งนี้ได้
ก็เลยขออนุญาตเรียนท่านประธานเพื่อได้สอบถามไปยังทาง ประธานวิปฝ่ายค้านอีกครั้งหนึ่ง
ถ้าเผื่อเป็นไปอย่างนี้ได้ก็ก็เป็นการดีฮะจะได้ประหยัดเวลาไปได้หนึ่งวันฮะก็เรียนท่านประธานครับ
ท่านวิรัตเสนอฝ่ายค้านกี่ชั่วโมงนะครับเจ็ด ก็
ก็จากเวลาช่วงนี้เป็นต้นไปครับท่านประธานเหลือประมาณ แปดชั่วโมงครึ่ง
เราก็เผื่อเหลือเผื่อขาดไว้เล็กน้อยก็คือ ทางส่วนของฝ่ายรัฐบาลเราขอหนึ่งชั่วโมง
แล้วส่วนที่เหลือที่เขามีสิบชั่วโมงเนี่ยเขาก็เหลืออยู่เจ็ดชั่วโมงครึ่งประมาณนี้ครับท่านประธาน
เจ็ดชั่วโมงกับสี่ชั่วโมงใช่ไหมครับ ไหนครับ
กับสี่ เจ็ดกับหนึ่งครับท่านประธานเพราะวันนี้เวลาของฝ่ายค้านนี่เขาเหลืออยู่สิบชั่วโมงครึ่ง
เมื่อตกลงยัง ไงก็ไปอย่างนั้น เชิญ ครับ ถ้าเผื่อ งั้นก็จะได้ reset เวลาใหม่นะครับ
ท่านประธาน จุลพันธ์เชิญนะครับ ครับท่านประธานที่เคารพครับ
ผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เพื่อไทยจากจังหวัดเชียงใหม่ นะครับ
ในฐานะวิปฝ่ายค้านนะครับเมื่อสักครู่อยู่ในเหตุการณ์ที่มีการ
พบปะแลกเปลี่ยนเพื่อที่จะหารือกันในเรื่องเวลานะครับซึ่งก็ ตรงกันกับท่านประธานวิปครับ
แต่ว่าข้อสรุปสำคัญเนี่ยก็คือเวลาที่เหลืออยู่จากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ
ทางฝ่ายรัฐบาลเนี่ยจะขอเวลาเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงนะครับโดย เพื่อการตอบและการประท้วงนะครับ
แต่แน่นอนครับหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยก็คงจะพยายามจำกัดเรื่องการประท้วง
เพื่อที่จะให้การอภิปรายเนี่ยได้ไหลลื่นมากขึ้นนะครับเพื่อที่จะเก็บเวลาไว้ให้ทางคณะรัฐมนตรีเป็นผู้ตอบนะครับ
ส่วนฝ่ายค้านเนี่ยก็คือเวลาที่เหลือไปจนเที่ยงคืนครับพวกผมจะพยายามบริหารเพื่อให้จบได้นะครับ
มีการตัดเวลาของบางท่านผู้อภิปรายเนี่ยนะครับเพื่อให้การประชุมมันเกิดเอ่อ
ประสิทธิภาพมากที่สุดครับ ท่านวิรัตท่านจุลพันธ์นะฮะ
ผมจะทำหน้าที่ ในการบริหาร ในทั้งสองฝ่ายนะครับแต่ว่าเวลาทั้งหลายนั้นท่าน
ผมก็ยึดข้อตกลงเดิมครับแต่ว่าถ้าตกลงกันใหม่ได้ก็ยินดี
แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่ารัฐบาลจะเห็นด้วยหรือไม่เพราะเราเวลาเจรจานั้นสามฝ่าย
เพราะว่ารัฐบาลเองก็ต้องการตอบ เข้าใจว่าเวลารัฐบาลที่จะขอไปหนึ่งชั่วโมงนั้น
พอหรือไม่ผมไม่แน่ใจนะครับอันนี้ต้องคุยกับรัฐบาลด้วย ครับผม
เชิญท่านต่อไปนะครับ ครับเชิญท่านนายกรัฐมนตรีครับ
กลับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพนะครับตลอดจนสมาชิกทุกท่าน
ผมก็จำเป็นต้องลุกขึ้นมาชี้แจง เรื่องแรกนะครับ
เรื่องบ้านสองหลังผมยังไม่รู้เลยหมู่บ้านนี้มันอยู่ตรงไหน
เป็นบ้านของใครเพราะฉะนั้นท่านกรณีท่านไปเชื่อ
สังคมจะว่าไงผมไม่รู้เหมือนกัน ก็ระมัดระวังการถูกฟ้องร้องด้วยแล้วกัน
รายเล็กอะไรของท่านเนี่ยนะ รัฐบาลดำเนินการทุกอย่าง
เป็นไปตามกฎหมายนะครับแล้วเราได้ชี้แจงมาหลายครั้ง

ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่พูดกี่ครั้งกี่ครั้ง
ไม่มีประเทศไหนที่เป็นเจ้าของกิจการเองไม่มีบริษัทของตัวเอง
ก็เป็นการรับรองว่าบริษัทที่มาเจรจานั้นเป็นเป็นบริษัทที่รัฐบาลรับรองนะครับ
อันนั้นเป็นเรื่องของกลไกในการดำเนินการนะครับ รัฐบาลเพียงแต่เจรจาการที่มีรูป
ผมไปผมไปผมไม่ได้ไปซื้อผมไปเยี่ยมเยี่ยมประเทศเขาอย่างเป็นทางการ
แล้วก็พาไปดูโน่นดูนี่ผมก็ไปดูกับเขานะอย่างนั้นจากนั้นก็เป็นเรื่องสุดแล้วแต่นะครับ
บางเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องที่ ผมไม่ได้เป็นผู้จัดการบกนะครับ
ถึงแม้ว่าผมจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงก็ตาม ทุกรัฐมนตรีทุกรัฐมนตรีหรือทุกนายก
ไม่ได้โยนความรับผิดชอบทุกคนมีความรับผิดชอบ
ในส่วนของหลักฐานของท่านนั้น ผมก็เห็นมีใบเสร็จเยอะแยะไปหมดนะครับ
ก็ไม่แน่ใจว่ามันมันใช่ใบเสร็จหรือเปล่ามันถูกต้องหรือไม่
ตามกฎหมายรับรองหรือเปล่าเพราะฉะนั้นก็กราบเรียนประชาชนทั่วไปด้วยนะครับ
ถ้าเรายังอ้างกันอยู่แบบนี้มันก็วุ่นวายไปทั้งหมดนะครับ

ในเรื่องที่ท่านอ้างว่ามีผู้นำประเทศบอกมาผมถามว่าประเทศไหนครับ
เขาบอกกับท่านมาเองท่านมีโอกาสได้ไปพบเขาเองด้วยตัวตนตัวเองหรือไม่
คนที่มาบอกว่าเขาว่าอย่างนู้นว่าอย่างนี้คือใคร
ผมคิดว่าส่วนตัวแล้วท่านคงไม่มีโอกาสเข้าพบแน่
เข้าพบผู้นำประเทศเหล่านี้แน่นอนนะจากตัวตนท่านเองนะครับ

เรื่องต่อไปในเรื่องของรถบัสส่งกองทัพบกเนี่ยผมก็บอกแล้วว่า
มันเป็นการบริการของกองทัพบกนะครับแล้วเขาก็มีการบริการเป็นขั้น
เป็นตอนของเขานะโครงการเหล่านี้เป็นโครงการ
ได้รับอนุมัติงบประมาณสองระยะระยะแรกระยะสอง นะครับ
ซึ่งยังขาดแคลนอยู่ทั้งหมดจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คันนะครับ
เพราะมันซุดโทรมไปแล้วอะไรไปแล้วในเรื่องของการกำหนดทีวา
ความต้องการขนาดอะไรต่างเหล่านั้นเครื่องยงเครื่องยนต์อะไรก็เป็นเรื่องที่เขากำหนดขึ้นมานะครับ
ถ้ามันสามารถใช้ได้ตาม วัตถุประสงค์นะครับ ก็ก็เป็นเรื่องของกระบวนการนะครับ
ในเรื่องของการจัดซื้อรถยนต์ที่ว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างไร
อันนี้โครงการทุกโครงการนะครับเป็นแหล่งที่มาของเงินงบประมาณ
และรหัสงบประมาณที่แตกต่างกันนะครับอันนี้เป็นการบริหารงานภายในหน่วยงานนะครับ
ไม่ได้ว่าเป็นการไปบิดเบือนไปฝืนกฎหมายไปแยกสัญญา
ทุกอย่างเอาเข้าคอรมอทั้งหมด เข้าใจนาทีนะครับ
ไม่ว่าจะกี่แสนกี่ล้านก็เอาลงมาช่วยเหลือประชาชน
บรรเทาภัยพิบัติช่วยเหลือความเดือดร้อน
ทำโครงการที่ไม่มีโครงการไม่มีงบประมาณ

ตามที่พวกท่านร้องขอมานั่นแหละครับ

อื่นๆผมคิดว่ามันเป็นคำกล่าวหาที่
ค่อนข้างที่จะก้าวล่วงค่อนข้างที่จะหมินประมาทผม

เพราะฉะนั้นก็ขอให้ไปพูดข้างนอกแล้วกันนะ
ในเรื่องของการใช้กฎหมายมาแบ่งอะไรต่างเหล่านี้ผมคิดว่า
ไม่ใช่หรอกครับ
กฎหมายกฎหมายทุกตัวทุกข้อ
อยู่เฉยๆกฎหมายนั้นอยู่เฉยๆ
เมื่อมีการละเมิดเจ้าที่ก็ต้องดำเนินการ
ตามโทษานุโทษ ผมไม่สั่งไม่ได้หรอกครับ
สั่งให้ทำสั่งให้ไม่ทำนะครับ
ในส่วนที่ว่าผม ไปก้าวล่วงไปเกี่ยวข้อง

ผมเกี่ยวข้องเฉพาะในเรื่องของที่ผมต้องทำ
เรื่องเพื่อให้ทรงพระนาโปรดเก้าโปรดกระหม่อม
ตามกฎหมายลงพระนามาพิไทย
นั่นคือกฎหมายตามรัฐมนูลนะครับมีเท่านั้น
ผมก็บอกกับประชาชนว่าด้วยบุคลิกของผม
ที่ว่าผมไม่ดีผมเลวร้าย
กับบุคลิกของท่านท่านจะเชื่อใคร
ผมถามประชาชนโดยทั่วไปนะครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ต่อไปจะเป็น ท่านต่อไปคือคุณมิ่งขวัญ
กราบเรียนท่านประธานนะขออนุญาต
ใช้สิทธิ์พาดพิงนิดเดียวสั้นๆครับท่านประธานครับ

กลับเรียนท่านประธานสั้นนิดเดียวนะฮะ

ที่บอกว่าใบเสร็จนี่นะมีหลักฐานไหม
เป็นหลักฐานจริงและยืนยันได้เลย
หมดอำนาจเมื่อไหร่ก็โดนไล่ไล่ต้อนไล่บี้เหมือนกันเมื่อนั้น

เสร็จอยู่ตรงนี้ท่านมีอำนาจยังไม่มีใครทำได้
ประเด็นที่สอง ท่านพูดถึงเรื่องรถถัง นะฮะ
ใบเสร็จผมให้เมื่อกี้นี้เดี๋ยวผมจะยกให้ท่านไปดูเลย
แล้วก็แน่จริงอย่าให้สารอย่าอย่าไปมุบมิบเรื่องสัญญานะ
ผมขอดูสัญญา ผมสงสารอัยการสูงสุดนะผมบี้ไปหลายครั้งมีอำนาจศาลสั่งไปเนี่ย
ท่านยังอึดอัดใจเลยผมพูดแค่นี้ก็แล้วกัน
เรื่องรถบัสก็เหมือนกันเนี่ยใบเสร็จอยู่เนี่ยล็อกสเปคเนี่ย
ซื้อกันตั้งโอ้โหสองสามพันล้านนะท่านไม่รู้เรื่องเลย
ล็อกสเปคแบบสุดยอดเลยนะประมูลขาดไป
ยังไม่ได้เลยจากงบกลางมันเก่งขนาดนั้นนะท่านไม่รู้เรื่องเลย
นี่แหละคือเงินคนชั่วแหละครับนี่แหละนะแล้วเรื่องงบกลางก็เหมือนกันเนี่ย
ท่านไปซื้ออาวุธท่านไปใช้อะไรต่างเนี่ยเอามาชำแหละสิครับว่าท่านใช้จริงหรือไม่จริง
จะมาพูดลอยกลับขอบคุณมากท่านประธานครับ
ท่านนายกจะ ท่านจะ ท่านนายกจะชี้แจงเพิ่มเติมได้นะครับ
ครับ อนุญาตนะครับในเรื่องของใบเสร็จเมื่อกี้ขึ้นมาอีกที
ที่เมื่อกี้ถือกระดาษเป็นหัวข้อหัวข้อใบเสร็จยังไงครับ
ใบเสร็จใบเสร็จที่ท่านเขียนเอง ใบเสร็จรูปร่างใบเสร็จ
มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับผมว่าก็ต้องไปพิสูจน์ต่อไปแล้วกันนะครับ
ในกระบวนการยุติธรรมนะครับขอบคุณฮะ
กลับเรียนท่านประธานนะฮะสั้นๆนิดเดียว เมื่อตอนผม
พอแล้วครับสลันวุฒิครับพอแล้วครับได้ให้โอกาสเต็มที่แล้วครับ